ครับตามกันต่อนะฮะคดีที่ต้องบอกว่าโอ้โห
ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยสะเทือนขวัญมาก แอมไซยาไนท์ ใช่ค่ะ
อันนี้ฉายาที่เขาเรียกกันนะ วันนี้อะทุกคนพูดแต่เรื่องนี้จริงนะ
แต่ในเชิงของทางคดีแอมเธอปฏิเสธทุกข้อหา ใช่ค่ะ
คดีหลักที่ถูกแจ้งอยู่คือคดีของคุณก้อยคนเดียว
แต่มีญาติพี่น้องของเหยื่อที่เขาเสียชีวิตแล้วเขาสงสัยว่าเขาเคยใกล้ชิดกับแอมเนี่ย
ค่ะ อืม จะเป็นเหมือนคุณก้อยหรือเปล่า ล่าสุดวันนี้บิ๊กโจ๊ก
บอกว่าตรวจสอบแล้วนะครับขณะนี้การเสียชีวิตของบุคคลต่าง
ที่รู้จักกับแอม แล้วน่าจะมีความเชื่อมโยง กับกรณี เหมือนกับคุณก้อย ค่ะ
ค่ะ เป็นสิบสามศพแล้วนะฮะ จากเมื่อวานบิ๊กโจ๊กบอกว่าสิบเอ็ด
วันนี้เป็นสิบสาม และยังมีผู้รอดชีวิตที่เขามาเล่าเหตุการณ์ได้เนี่ย
อยู่หนึ่งคน วงแชร์ที่ว่าตามหากันอยู่วันนี้ก็ยืนยันตัวตนได้อีกหนึ่งคน ค่ะ
ดูนะฮะคนที่เพิ่มเติมเข้ามาที่พบว่าญาติเขาบอกสงสัยว่าจะเกิดจากฝีมือของแอมหรือเปล่า
เราไล่เรียงบนหน้าจอเนี่ย ขอดูเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะ
กำลังจะบอกว่าหน้าจอเราจะไม่พอแล้วนะคะเนี่ย คือเราไล่เรียงตามเวลาการเสียชีวิตนะฮะ
ค่ะวันเวลาการเสียชีวิตแต่รายที่เพิ่งพบในวันนี้ที่ญาติเข้ามาแจ้งเนี่ย
คือคุณนิตยาแก้วบุภาชื่อเล่นชื่อนิดอายุสามสิบหกปีในตอนนั้นเธอเสียชีวิตเมื่อยี่สิบสองสิงหาคมปีสองห้าหกสอง
ค่ะ ถ้าตามภาพบนหน้าจอคือคนที่สาม ถ้าไล่เรียงตามวันเวลานะครับ
คุณนิดเป็นโฟร์แมนคุมงานนะฮะนี่เป็นอาชีพนะครับ
คือถ้าถ้านับว่าญาติเขามาแจ้งคนที่เท่าไหร่เนี่ย
คือคนที่สิบสองค่ะจากสิบสามศพณขณะนี้นี่นะฮะ
สาเหตุการเสียชีวิตที่แพทย์ระบุในตอนนั้นคือหัวใจวาย
เสียชีวิตในห้องน้ำในห้องพักส่วนตัวในพื้นที่อำเภอโพรงมะเดือ
จังหวัดนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ คือการเสียชีวิตของบุคคลต่างเนี่ย
ก็จะอยู่ในพื้นที่แถวแถวกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐม นะ
สมุทรสาครนี่นะครับถามว่าคุณนิดมีความสัมพันธ์กับแอมอย่างไร
ค่ะ คุณนิดรู้จักกับแอมเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เพื่อนอีกคนนึงนะครับแล้วทีนี้ก็ไปมีความเกี่ยวข้องกัน
เกี่ยวกับเรื่องทางการเงินโดยแอมเนี่ยนะฮะ
ให้นิดเนี่ยค้ำประกันเงินกู้ให้นะครับ ส่วนการเสียชีวิตของนิด
แพทย์ทำการผ่าชนะสูตรพลิกศพณขณะนั้นนะครับ
รวมถึงตรวจชนะสูตรแยกสารเคมีเอาไว้ด้วยเพราะในตอนนั้น
มันมีเหตุที่ต้องสงสัยในการตายสาเหตุการตายตอนนั้นระบุว่าระบบไหลเวียนโลหิต
และการหายใจล้มเหลว คือบางทีถ้าเกิดญาติไม่ติดใจ ค่ะ
หรือไม่มีการส่งศพชนะสูตรเพิ่มเติมก็ ชาปนกิจไปเลย ใช่
แต่ในกรณีของคุณนิดนิตยาเนี่ยตอนนั้น
แพทย์ผ่าชนะสูตรพลิกศพเอาไว้ชนะสูตรแยกสารเคมีไว้ด้วย
เพราะมีเหตุต้องสงสัยในการตายเนื่องจากเห็นว่าผู้ตาย
คือนางสาวนิตยาอายุยังน้อยเพิ่งสามสิบหกปี
ก็เลยชนะสูตรอย่างละเอียดเอาไว้แล้วขณะนี้หลังจากที่ญาติ
เขาติดใจสงสัยพอเกิดกรณีคดีของคุณก้อยเกิดขึ้น
แล้วออกมาเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะฮะตำรวจกำลังประสานขอผลชนสูตรอย่างละเอียด
ไปยังแพทย์ ที่จังหวัดนครปฐมที่ชนะสูตรศพของคุณนิตยาณขณะนั้น อีกหนึ่งศพที่วันนี้มีการยืนยันจากทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองพบตรนะครับว่าน่าจะเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับแอมไซยาไนท์ ศพนี้ถือว่าเป็นศพที่สิบสาม
ค่ะนะฮะคุณสาวิตรีบุตรศรีรักษ์ชื่อเล่นชื่อหนิงอายุสี่สิบปีอืม
จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยอายุยังไม่ได้เยอะนะฮะ ก็จริงจริงก็ไล่เลี่ยกันกับแอมอะค่ะ
แอมเนี่ยอายุสามสิบหก ใช่ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนนิดนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเอง
บวกลบไม่เกินห้าปี ใช่ค่ะ ช่วงสามสิบกว่า นี่ฮะท่านนี้นะฮะ
อายุสี่สิบปีเสียชีวิตเมื่อยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีหกสามเหมือนกันอืม
เสียชีวิตที่จังหวัดมุกดาหารนะครับค่ะตอนนั้นเนี่ยกินยาลดความอ้วน
ถามว่าแล้วยาลดความอ้วนได้มาจากไหนคุณสาวิตรีหรือคุณหนิง
ได้มาจากแอม แอมชวนให้กิน โดยรู้จักกับแอมในวงแชร์นะฮะ
ตั้งแต่ช่วงปลายปีห้าเก้าแต่ตอนนั้นแชร์วงนั้นน่ะล่ม
แต่ก็รู้จักกันเรื่อยมาแล้วแอมเนี่ยมีการกู้ยืมเงินจากผู้ตายด้วย
หลักแสนบาท แล้วอยู่ดี เธอมาเสียชีวิต
เพราะไปกินยาลดความอ้วนที่แอมชวนให้กินท่านผู้ชมครับ
วันนี้ยังมีญาติของผู้ที่เขาเสียชีวิตแล้วเขาติดใจสงสัยว่า
อาจจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคดีแอมไซยาไนท์หรือเปล่า
แล้วก็ร้องเรียนมายังคุณระพีชำนาญเรือนะฮะ
คุณระพีเป็นผู้ประสานงานเหยื่อในคดีของแอมนะฮะ
โดยเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเริ่มต้นจากคดีของคุณก้อยก่อน
วันนี้ผู้ที่มาร้องเพิ่มเติมเป็นคุณแม่ของเหยื่อรายหนึ่งนะฮะ
ที่ชื่อว่ายายรัฐ มาแจ้งว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิต
โดยซื้อตึกอยู่ข้างแถว สถานที่ของภาวนาพุทโธที่เมืองสามพรานจังหวัดนครปฐม
เสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วนู่นแล้วฮะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกฮะ ค่ะ
คือถ้าเกิดย้อนจริงเนี่ยนี่อาจจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตที่โอ้โหนานที่สุดก็ได้นะฮะ ปีห้าหกนะครับ
แม่ของผู้เสียชีวิตสงสัยเพราะผู้เสียชีวิตรู้จักกับแอมเหมือนกัน
และหากการเสียชีวิตเชื่อมโยงกับแอมจริง น่าจะเป็นรายแรกที่เสียชีวิตด้วยซ้ำ
เพราะตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนปีห้าหกนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ เราได้รับการร้องเรียนเข้ามานะครับ
ว่ายังมีเหตุการณ์เสียชีวิตของตำรวจนายหนึ่ง
เป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบรามของสพเมืองนครปฐมมีข้อมูล
จากนั้นก็ขับรถกลับบ้านอยู่ดีเกิดอาการชักเกร็งมือแข็งจนขับรถเก๋งเนี่ยพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อ
แล้วเป็นสิบล้อพ่วงด้วยบนถนนมาลัยแมนนครปฐมมุ่งหน้ากำแพงแสน
เมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วนี่เอง
ถามว่าแล้วใครเป็นคนโทรแจ้งเหตุ แอมเป็นคนโทรแจ้งญาตินะฮะ นั่น
ว่าตำรวจนายนี้เนี่ยขับรถชนแล้วก็เสียชีวิต
และตำรวจนายนี้เป็นเพื่อนสนิทกับอดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจ
มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันไปหมดเลยอะ คือ อย่างที่บอกว่า
คือแอมจะโชคร้ายขนาดที่ว่าบังเอิญอยู่กับคนตายเป็นคนสุดท้าย
เคสเลยเหรอ นี่เป็นคลิป ที่เพิ่งได้รับการเปิดเผยในวันนี้ ค่ะ
จำได้ไหมแอมตอนที่ถูกคุมตัวเมื่อเมื่อวานนี้ อืม ที่อ่า
เมื่อวันก่อน ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถูกส่งตัวไปสโมสรตำรวจวิภาวดี แล้วก็ถูกส่งตัวมาที่กองปราบราม
ใช่ค่ะ เพราะคดีของคุณก้อยเนี่ยตอนนี้อยู่ที่กองปราบนะ
ญาติเขาไปร้องขอความเป็นธรรมทางคดีกับบิ๊กโจ๊ก
โจ๊กก็ส่งมาให้กองปราบทำคดี ส่วนคดีของผู้ที่เขาสงสัยว่าญาติเขาเสียชีวิต ค่ะ
จากฝีมือของแอมหรือเปล่าเนี่ยจะอยู่ตามท้องที่ต่างต่างอ่า
ใครเกิดเหตุเสียชีวิตตรงไหนก็ไปแจ้งความที่โรงพักที่สพเมืองนั้น
วันนั้นมาอยู่กองปราบทั้งคืนเราได้ยินข่าวที่เห็นภาพก็คือแอมเนี่ย
ความดันขึ้น ค่ะที่บอกว่าความดันพุ่งไปสองร้อยยี่สิบอะ

แล้วถูกส่งกลับมาตอนตีสี่ เนี่ยก่อนจะถูกส่งตัวไปเนี่ย ค่ะ อ๋อนี่คือ
อาเจียนใช่ไหม เออตอนแรกเราเห็นแค่ภาพนี้นะวันก่อน เครียดจนอาเจียน
เนี่ยแล้วก็ถูกส่งตัวไป แล้วก็กลับมาส่งตอนตีสี่อืม
แล้วเช้าเมื่อวานนี้ก็ถูกนำตัวส่งไปฝากขังที่ศาล ค่ะ
ก็คุมตัวอยู่ที่ทันทะสถานหญิงกลาง เมื่อคืนก็เครียดความดันขึ้นอีก อืม
นะฮะท่านผู้ชมครับ นอกจากนี้นะครับในวันนี้นะฮะ
ยังมีนางรัฐดาขาวอินนะครับอายุหกสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านตำบลนาบอกคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนี่ครับ
คุณป้ารัตดาเนี่ยบอกเห็นข่าวดูข่าวเรื่องคดีของแอมและคุณก้อย
ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะลูกสาวของป้าก็เสียชีวิตเมื่อเจ็ดปีก่อน
คุณซายใช่ไหม ใช่แล้วสนิทกับแอมด้วย
ก่อนจะเสียชีวิตสามีชาวต่างชาติของลูกสาวเพิ่งโอนเงินมาให้ลูกห้าสิบล้าน
หลังจากนั้น ก็ได้เจอกับแอม เจอแค่วันเดียวตายเลย
หลังการเสียชีวิตของลูกสาวเพิ่งมารู้ว่าลูกสาวเนี่ย เซ็นให้แอมเป็นผู้จัดการมรดกเอาไว้
เกี่ยวกับบ้านสองหลังและเงินจำนวนนึง ทำให้แอม ได้เงินไปเนี่ย
นับล้านบาท เป็นเงินจากมรดกของลูกสาวที่แอมเข้ามาช่วยจัดการมรดกให้ โอ้โห
เป็นล้านเลยเหรอ การเสียชีวิตที่มีความเชื่อมโยงกับแอมเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่พื้นที่เนี่ยฮะ
วันนี้ที่แจ้งเพิ่มเติม และ ทั้งหมดเนี่ย
จะเจอแอมเป็นคนสุดท้ายหรือไม่ก็เจอก่อนเสียชีวิต
ลักษณะคล้ายกันเสียชีวิตฉับพลัน
วูบหมดสติชักเกร็ง สภาพศพมือเท้าดำคล้ำใบหน้าเขียวคล้ำ
แล้วก็จะมีทรัพย์สินศูนย์หายหรือไม่ก็เคย ให้ยืมเงินให้แอมยืมเงินไว้
หรือเคย พาแอมไปกู้เงิน หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินเงินทองกับแอม
เงินเงินทองทองทั้งหลายแหล่ อ่านี่ยอดผู้ที่เกี่ยวพันธุ์ล่าสุดในวันนี้นะฮะ
ค่ะ ทีนี้เมื่อวานเราได้ข้อมูลมาใช่ไหมคะว่าแอมเนี่ยมีพี่สาวเป็นเภสัช ที่ อืม
ทีนี้หลายคนเขาสงสัยไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่าแอมทำจริงแอมไปหาซื้อสายไนท์จากไหน
ล่าสุดวันนี้ตำรวจก็เลยไปค้นบ้านพี่สาวของแอมนะคะ
พี่สาวแอมอยู่ในพื้นที่ราชบุรีค่ะ
พี่สาวเขาก็ทำธุรกิจหลายอย่างแหละขายเฟอร์นิเจอร์มีถ่ายเอกสารขายน้ำปั่นร้านนวดแผนไทย
แล้วชาวบ้านบอกว่าพี่สาวแอมคนหนึ่งเคยเป็นอดีตพยาบาล
ตกลงคือไม่ได้เป็นเพศรัชกร เป็นอดีตพยาบาล
และก็ไม่ได้ว่าเปิดร้านขายยาอะไรอย่างนั้น
เปิดหลายอย่างค่ะถ่ายเอกสารขายเฟอร์นิเจอร์น้ำปั่นนวดแผนไทย
นี่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะเป็นชุดสืบสวนค่ะ
ร่วมกับชุดสืบสวนสอบสวนภูทรจังหวัดราชบุรีสภ.บางแพแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
นำหมายค้นไปตรวจสอบบ้านพักที่เป็นของพี่สาวแอมนะคะ
เอาเชือกมาปิดล้อมทางเข้าด้านหน้าหมดเลยไม่อนุญาตให้นักข่าวหรือว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปข้างใน
ถ้าเราสังเกตจากภายนอกเนี่ยนะคะเนี่ยเห็นป้ายไหมเมื่อกี้มีป้ายถ่ายเอกสารอยู่ด้วย
เนื้อที่ค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็มีอาคารย่อยอยู่หลายหลังด้วย
ร้านถ่ายเอกสารเนี่ยเปิดด้านหน้าสุดหลังจากนั้นก็เป็นร้านขายน้ำข้าง
มีการติดกล้องวงจรปิดรอบพื้นที่ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะเข้าไปตรวจสอบในบ้านพักอะค่ะ
โดยจะมี ญาติของหนึ่งในเหยื่อของแอมที่เคยมารับยาที่นี่มาร่วมชี้จุดด้วยนะคะ
เราส่งคุณบอมอภิวัตร ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านนะคะ ครับ
คือชาวบ้านเขาก็บอกว่า เดิมทีพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นคอกเลี้ยงหมู
แล้วเจ้าของเขาก็ประกาศขายไม่นานครอบครัวเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์เนี้ยก็มาซื้อต่อ
แต่เดิมเปิดเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่แถวหน้าวัดพระศรีอานห่างจากพื้นที่ตรงนี้ประมาณสักสองร้อยห้าสิบเมตร
ทีนี้พอเข้ามาซื้อแล้วเนี่ยก็ทำธุรกิจเปิดธุรกิจหลายอย่างเลยนะคะ
นิเจอร์ก็ยังขายอยู่ผลิตตามออเดอร์ลูกค้า
แล้วก็เปิดร้านถ่ายเอกสารเพิ่มเปิดร้านขายน้ำเพิ่ม
ส่วนด้านในเนี่ยมีห้องเช่าค่ะแต่เพื่อนบ้านแถวนี้เขาบอกว่า

แล้วก็ไม่ได้รู้จักไม่เคยเจอแอมมาก่อนด้วยครับ
แล้วก็ไม่เคยเห็นว่าที่นี่จะเปิดเป็นร้านขายยาค่ะ เขาได้ขายยาขายอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะหมายถึงยาสามัญทั่วไป ไม่นะคะ ไม่ค่ะเขาก็เปิดถ่ายเอกสารอะไรเงี้ย
คุณบอมได้คุยกับหนึ่งในชาวบ้านนะคะที่เขาให้ข้อมูลเขาบอกเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
อืมคือเขายืนยันเลยว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักสามถึงสี่ปีก่อนโควิด
เคยเห็นแอมแอมมาที่บ้านหลังนี้ มาเป็นประจำ
แล้วก็มากินข้าวแถวนี้บ่อยมาพร้อมกับลูกนะคะ
ซึ่งบ้านหลังที่ตำรวจมาค้นเนี่ย
เจ้าของอาศัยอยู่สี่คน มี นางนางบี มีซี มีเอฟและมีดี
ออนุญาตเป็นชื่อสมมุตินะคะครับคือเป็นครอบครัวหนึ่ง
ส่วนแอมเนี่ยเป็นลูกต่างแม่คือครอบครัวนี้เป็นบ้านใหญ่
อืมส่วนแอมเนี่ยเป็นลูกของบ้านน้อยพ่อเดียวกันพ่อเดียวกันแต่คนละแม่
ฝั่งนี้เป็นบ้านใหญ่ครับพี่สาวคนโตเนี่ยก็คือฝั่งของบ้านใหญ่
ส่วนแอมเนี่ยเป็นฝั่งบ้านน้อยย้ำอีกครั้งว่าตรงนี้ไม่ใช่ร้านขายยา
ไม่ได้เปิดเป็นร้านขายยาแต่พี่สาวคนโตอะค่ะ
ที่เป็นฝั่งบ้านใหญ่เขาเคยเป็นอดีตพยาบาล
ไม่ได้เป็นเพศสัตว์ส่วนเรื่องมีการจำหน่ายยาให้คนอื่น
นอกสถานที่ตรงนี้ไหมเนี่ยชาวบ้านเขาบอกเขาไม่รู้จริง
เขามาก่อนคือโควิดนะคะเขาจะมาบ่อยช่วงนั้นอะ
จะเห็นบ่อยเลยเคยมานั่งทานข้าวที่นี่ก็เคยมา
แต่ช่วงจำได้เลยว่าเป็นเขาใช่ใช่แต่ว่าช่วงหลังนี่หลายปีแล้วนะ
โควิดมาสองสามปีเนี้ยไม่เห็นเลย แล้วที่บอกว่าเขาเป็นร้านขายยานี่
เป็นจริงไหมคะไม่รู้ไม่รู้ข่าวไม่รู้เลยรู้ว่าเขาเป็นพยาบาลนะ
พี่ของแอม ทีนี้เห็นว่าจากการตรวจค้นนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเจอยาสมุนไพรหลายชนิดแล้วก็เจอแคปซูลอีกแล้วพี่อุ๋ย
แคปซูล แคปซูลบรรจุยา ก่อนหน้านี้ทีมข่าวได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่นะคะ
เขาบอกว่าคนบ้านหลังนี้เคยเอายาสมุนไพรรักษาโควิดมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่
อืม พันธุ์ตำรวจเอกสมมาตรจันทรัฐผู้กำกับการสพบางเพ
ได้สรุปผลหลังเข้าค้นบ้านของพี่สาวแอมสามชั่วโมงนะคะเขาบอกว่า
คือจากการตรวจสอบพบแล้วว่าพี่สาวของแอมคนนี้เป็นอดีตเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
ครับมีใบประกอบวิชาชีพโรคศิลป์และจากการตรวจค้นวันนี้เนี่ย
ทุกคนในบ้านหลังนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพื่อต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
สิ่งของที่ตำรวจยึดมาได้มีอะไรบ้าง มีแคปซูลเปล่าค่ะ
มียาสมุนไพรในขวดโหลแล้วก็มียาที่บรรจุในแคปซูล
ซึ่งมีการนำตัวอย่างบางส่วนไปตรวจแล้วส่วนจะเกี่ยวข้องกับยาไซยาไนท์ไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐาน
ทีนี้ล่าสุดตำรวจเองก็ได้คุมตัวพี่สาวของแอม
คนนะคะไปสอบปากคำที่สพบังแพรแล้ว
หนึ่งในนั้นก็คือคนที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
และวันนี้ตำรวจนำตัวสองเยาวชนที่เป็นพยานสำคัญ
มีหลักฐานไปฝังดินจำได้ไหมคะ
สามีที่ตายไปใส่ถุงดำไว้ฝากไว้
มีขวดไซยาไนท์ที่เจอที่บ้านของแด้
เออแล้วที่บอกว่าให้เอาไปฝังให้หน่อยแต่วัยรุ่นเขาบอกว่าอุ้ย
เห็นข่าวแล้วเขาตกใจเขาก็เลยเอาถุงนี้มาให้ตำรวจ
วัยรุ่นคนนี้ก็เลยถูกกันเป็นพยานปากสำคัญนะคะก็เลยพาสองคนนี้ไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านพักที่ตำบลสวนกล้วย
เด็กทั้งสองคนบอกสั้นว่าเขาเปิดถุงดำออกดูเจอหลักฐานเป็นกรอบป้ายทะเบียนรถ
เจอเอกสารประจำตัวของนายแด้อดีตสามีแอมที่ตายไปแล้ว
ซึ่งเด็กบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นขวดยาอะไรก็เลยประสานญาติในแด้ส่งมอบให้ตำรวจกองปราบ
จนกระทั่งแอมมาเปลี่ยนใจตอนแรกบอกให้เอาไปฝัง
ชวนไปกินข้าว ชวนไปกินข้าว
แล้วว่าจ้างให้เอาถุงดำไปคืนที่นครปฐมตอนแรกเนี่ยให้ไปฝังดินบอกจะให้ค่าจ้างห้าร้อย แต่ครั้งที่สองชวนไปกินข้าวบอกจะให้ค่าจ้างหนึ่งหมื่นค่ะ บอกว่าให้เอาถุงดำมาคืนเธอที่นครปฐม ใช่ อ่า เฮ้ยนั่นคือช่วงช่วงสงกรานต์ ช่วงสิบ สิบหก สิบเจ็ดเมษาช่วงเนี้ย ซึ่งมันเกิดเหตุคุณก้อยไปแล้ว หลังคุณก้อยตายแล้วนะ ถูกต้องแต่กลุ่ม

แอมอะบอกไม่ติดใจสาเหตุการตายอะแอมเนี่ยเอาถุงเนี่ยฝากวัยรุ่นแถวบ้านเอาไว้ แล้วก็มาเนี่ยฮะเจอคุณก้งคุณก้อยพอ เป็นข่าวเรื่องคุณก้อย ก็เลยติดต่อหาวัยรุ่น ใช่ อืม ใช่ บอกให้เอาไปฝังตอนแรกให้ไปฝังดิน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเปลี่ยนใจบอกให้เอามาให้ดีกว่าจากห้าร้อยเพิ่มค่าจ้างเป็นหมื่นหนึ่งแล้วชวนไปกินข้าว แต่ระหว่างนั้นไม่ทันแล้วเพราะวัยรุ่นเนี่ยเขาตัดสินใจเขาเห็นข่าวเขาก็เอาให้ญาติของคุณแด้เอาไปมอบให้ตำรวจ

หากสืบสวนแล้วพบว่ามีผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมมีส่วนเกี่ยวพันเนี่ยเขาจะพิจารณาโทษทางจรรยาบรรณอย่างเคร่งครัดเพราะโพแทสเซียมไซยาไนด์และโซเดียมไซยาไนด์มันไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นไม่ควรจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับเภสัชกรรมเด็ดขาด

มันคือสารเคมีที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเอาไว้ฉีดพ่นยาผสมฉีดพ่นยาฆ่าแมลงแบบนี้ค่ะเอาไว้ให้แบบป้องกันวัชพืชป้องกันแมลงจะมากัดกินผลพืชแบบนั้นน่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยดูเปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ
ผมคุยกับนักอาชญาวิทยาคุยกับหมอหมูทางด้านนิติศาสตร์ด้วยนะ
พูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็คุยกันว่าเออตกลงเอาละมันไม่ใช่ยา
มันเป็นสารเคมี แต่มันหาซื้อได้ยังไง ทุกคนพูดตรงกัน อืม เออ ว่า
คุณ search อินเทอร์เน็ตก็เจอแล้ว จริงค่ะเมื่อวานมิ้นลอง search แล้วมิ้นเจอจริง
แต่ไม่อยากไปลงรายละเอียดว่าผสมแบบไหนอะไรยังไงเพราะทุกคนก็มองว่าคือมันอันตรายอยู่แล้วนั่นแหละ
มันกลายเป็นไปการชี้นำ แต่มันมีคนเอามาใช้ไง
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจไปค้นบ้านของอดีตสามีของแอมที่เป็นรองภูมิกับการ
นี่ฮะ เชื่อไหมฮะเจอขวดยาต้องสงสัยถูกเผาทิ้งอยู่หลังบ้าน
คือตำรวจนายนี้บอกว่าเขาเลิกกับแอมไปนานแล้ว แต่ยังไปมาหาสู่กันอยู่เพราะว่ายังมีลูกอยู่สองคนที่ดูแลร่วมกัน ค่ะ
ยังเป็นพ่อแม่กันอยู่ ค่ะ บางทีแอมก็มาพักกับเขาบ้าง แต่ไม่เกี่ยวข้องนะไม่รู้เรื่องเลยนะสิ่งที่แอมไปทำอะไรพวกนี้เนี่ย
แต่ตำรวจบอกไม่เป็นไรย้ายออกจากพื้นที่ไปก่อนเดี๋ยวจะไปยุ่งเกี่ยวยุ่งเหยิงอะไรต่าง
แล้วไปตรวจสอบบ้านพักนี่ฮะ นี่ฮะชุดสืบสวนภูธรภาคเจ็ดนะครับแล้วก็สภ.บ้านโป่งราชบุรีด้วย
ชุดสืบสวนภูทรกาญจนบุรีด้วยเพราะบ้านโป่งนี่เขาเป็นเจ้าของคดีของคุณก้อย ค่ะ
กาญจนบุรีนี่ก็เป็นพื้นที่ที่แอมกับเนี่ยอดีตสามีที่เป็นตำรวจเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ
มาค้นบ้านพักนะครับ ของรองผู้กำกับการ นะที่อยู่ติดกับแฟลตตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรี
ตรวจค้นทั้งในบ้านพื้นที่รอบตัวบ้านซึ่งข้างหลังเนี่ยจะเป็นป่าละเมาะนะฮะ
โดยมีอดีตสามีที่เป็นตำรวจของแอมเนี่ย คอยยืนสังเกตการณ์อยู่
ตรวจไม่นานนี่ครับตำรวจก็ไปเจอวัตถุพยานที่คาดว่าจะเกี่ยวกับคดี แอมไซยาไนท์เนี่ย
เก้ารายการ โดยพบยาขนาดเป็นขวดยานะครับขนาดแปดเซนติเมตรอยู่หลังบ้าน
ห่างจากตัวบ้านห้าเมตร เป็นขวดแก้วขนาดเล็กด้านในบรรจุน้ำยาสีดำ
เหลืออยู่ประมาณครึ่งขวด สภาพเห็นไหมฮะถูกเผา อยู่ในกองขยะในป่าละเมาะด้านหลังบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บขวดไปนะฮะซึ่งมีน้ำยาด้านในด้วยเดี๋ยวต้องเอาไปตรวจสอบนะครับ
เพื่อเอาไประบุให้แน่ชัดว่ามันคืออะไร มันเป็นสารพิษไหมมันเป็นไซยาไนด์หรือเปล่า ค่ะ
แล้วก็ต้องตรวจแล้วก็ไปตรวจพบวัตถุพยานต้องสงสัยอีกหลายอย่างนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวต้องเอาไปตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของแอมไหม
เราได้คุยกับพันตำรวจโทวิทูลรังศรีวุธาพรรองภูมิกับการสพสวนพึ่งอดีตสามีของแอมนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทวิทูลเปิดเผยว่าบ้านพักหลังนี้เป็นที่พักของตัวเขา
สมัยที่เป็น ดำรงตำแหน่งอยู่ที่กาญจนบุรีแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่บ้านโป่งแล้ว
ส่วนตัวพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่
แล้วตั้งแต่ทราบเรื่องกรณีของคุณก้อยนะ พันตำรวจโทวิทูลบอกว่า ค่ะ
ตัวผมนี่แหละเป็นคนแจ้งแอมให้ไปพบเจ้าหน้าที่ครั้งแรกเลยที่สพบ้านโป่ง
ตอนนั้นยังเป็นเรื่องคุณก้อยทรัพย์สินหายใช่ไหม ค่ะ
แล้วปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเออแอมไปด้วยแต่ว่าไปทิ้งเขาไม่ช่วยเหลือเขา
พันธบทโทวิทูลบอก ผมนี่แหละเป็นคนบอกแอมว่าต้องไปยืนยันความบริสุทธิ์
ซึ่งแอมก็ไปทันทีในคืนวันนั้นที่ทราบเรื่อง
ไทยรัฐนิวโชว์ยังได้สัมภาษณ์แอมอยู่เลยวันนั้น

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนต่อเนื่องมาถึงณปัจจุบันเนี่ย
พันตำรวจโทวิทูลบอกตกใจมาก ไม่คิดว่าแอมเนี่ย จะเป็นตามข่าวที่ปรากฏ
ถ้าแอมเป็นอย่างที่สังคมกล่าวหาจริงก็ขอให้ยอมรับผิด
โทษหนักจะได้เป็นเบา แต่ตอนที่อยู่กินกันมาเนี่ยนะ
ตั้งแต่อยู่กินกันมาก่อนจะเลิกจะหย่ากันเนี่ย
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแอมมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิด
เขานะครับเป็นอย่างที่สังคมกล่าวหาจริงนะครับส่วนตัวก็อยากให้ ให้เขายอมรับผิดซะนะครับ ก็โทษหนักจะได้เป็นเบาครับ ในตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเคยมีรับทราบพฤติกรรมพวกนี้ไหมอะ ไม่ทราบเลยครับ ไม่ไม่คิดว่าจะมีพฤติกรรมแบบ
ตกลงข้อมูลล่าสุดเนี่ยขวดยาที่เจอเมื่อกี้เนี่ย

ที่บอกว่าตอนแรกไปเจอเหมือนตรงเป็นจุดเผาทิ้งขยะหลังบ้านห่างไปห้าร้อยเมตร
แต่ไปเจอในรถซีวิกสีดำ

เป็นรถที่เขาใช้ร่วมกัน

อ๋อ ระหว่าง ระหว่างสามีภรรยา
อ้าวนี่นะ

อันนั้นสวมทะเบียนปลอมนะ
อ่าวันนี้ที่เขาไปตรวจสอบนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีอีกจุดหนึ่งบ้านของแอมที่นครปฐมนะครับ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดกับชุดพิสูจน์หลักฐานนำหมายค้น
ไปแสดงแล้วก็เข้าตรวจค้นนะครับ
โดยมีพันตำรวจโทวิทูล ที่เป็นอดีตสามีของแอม

บ้านหลังนี้ เน้นตรวจสอบสิ่งของเครื่องใช้ต่างของแอมนะครับ
เช่นเส้นผมเสื้อผ้าแปลงสีฟันจุดในห้องน้ำ
เพื่อนำไปยืนยันตัวตนของแอมกับวัตถุพยานต่าง
ที่เป็นวัตถุหลักฐานในคดี

นอกจากนี้นะครับยังพบถุงดำหนึ่งถุงต้องสงสัยนะครับ

เปิดออกมาดูเนี่ยเป็นสิ่งของเครื่องใช้ของแอมนะครับ
ขณะเดียวกันยังพบขวดคล้ายขวดบรรจุยา
แล้วก็มีของเหลวอยู่ภายในอีกหลายขวด
พร้อมกับห่อสีขาวบรรจุของไว้ภายในห่อ

ที่สำคัญเจอแคปซูลอีกแล้ว เจอ

อยู่ในตู้ยาชั้นหนึ่งของบ้านเจอเยอะเลยด้วย
ที่เมื่อวานนี้ตำรวจมาตรวจใช่ไหม อ่า
เป็นถุงแบบประมาณสี่ห้าถุงแล้วอัดแน่นเลยอะ
แล้วก็เจอบัตรประชาชนของแด้
สามีที่มาพบกันหลังจากเลิกกับ
ตำรวจ อ่านี่ฮะ โอ้โหนี่ทำให้นึกถึงเรื่องของคุณปลาที่รอดชีวิตมานะ ค่ะ นั่นน่ะสิ
ที่บอกเจอแอมแล้วแอมบอกเอาเพิ่งหายโควิดแล้วเอาเอา แคปซูล แก้ไอ ไปกิน ให้ ยาแก้ ไออะเออ

สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันต้องไปตรวจพิสูจน์ต่อนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือคือตามหลักของคดีณขณะนี้เนี่ยวันนี้ที่ผมได้คุยในเปิดปากกับภาคภูมิท่านรอฟังหลังจบไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยนะ
คดีเนี่ยมันแยกเป็นสองกลุ่ม นะฮะ แน่นอนว่าคดีหลักก็คือคดีของคุณก้อย

ซึ่งตอนนี้แอมถูกแจ้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน ใช่ค่ะ
แล้วจากผลชนะสูตรศพในเบื้องต้นเนี่ยพบสารไซยาไนท์ ในร่างของก้อยนะฮะ
ซึ่งตรงนี้จะต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าสารสายไนท์ต่างเนี่ย
มันมาจากไหนอย่างไรนะครับ ส่วนคนอื่นๆที่เขาสงสัยเนี่ย
ก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าในร่างในศพของเขาแม้จะถูกเผาไปแล้วเนี่ย
มันเคยมีร่องรอยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ การจะถูกวางยา
การถูกให้กินยาจนเสียชีวิตไหม ค่ะ
หลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจค้นได้มานะฮะ
ตำรวจส่งให้กับอาจารย์ออสอ่า
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะฮะ ค่ะ
อาจารย์ออสนักวิชาการสารเคมีอินซีอ่า
สาขาเคมีอินซีนะครับของมเกษตรนะฮะ
ร่วมตรวจสอบหาสารสายไนท์อาจารย์ออสบอกว่านอกจากพยานหลักฐานจากทางนิติวิทยาศาสตร์แล้ว
ยังต้องตรวจสอบหาหลักฐานทางเคมีเพิ่มเติมจากวัตถุต่าง
จากที่พักทั้งสี่จุดของผู้ต้องหาซึ่งทางกองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บรวบรวมตัวอย่างมากถึงสี่ร้อยตัวอย่างให้ตรวจสอบ
ก็จะทำเป็นคู่ขนานทั้งสี่เทคนิคเพื่อสกรีนหาก็หวังว่าจะมีการทิ้งร่องรอยไว้บ้าง
ลักษณะคล้ายเกลือ หากผู้ต้องหา ได้สัมผัสหรือมีการผสมสาร ในสถานที่ต่าง
สามารถตรวจสอบได้ จากเสื้อผ้าจากของใช้ส่วนตัวต่าง
เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยแล้วมีความละเอียดในการตรวจสอบสูง
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีเอาผิดกับผู้ต้องหาในการที่เขาจะต่อสู้ในชั้นศาล
คาดว่าจะได้ผลสรุปภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
อย่างเคสของแด้ใช่ไหม สามีของแอมอะที่เสียชีวิตอะนะฮะ ค่ะ
ซึ่งตำรวจเจอขวดไซยาไนท์ที่ว่าอยู่ในถุงดำแล้วเด็กวัยรุ่นเอามาให้
ตามรายงานเนี่ยทางแอมเขาบอกอ้าวก็เจอก็เจอในบ้านแด้ไง เออ ไม่ได้เจอที่ตัวเขา ไม่ได้อยู่ที่ตัวเขา
ตรงนี้อาจารย์ออสบอกว่าถ้ามันมีการผสมมีการจับมีการใช้อะ
แล้วไปได้ดีเอนเอพวกนี้ ตามจุดไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันยืนยันได้ ใช่

ให้ตำรวจตรวจดีเอนเอตำรวจถึงได้ต้องไปที่บ้านแอมเพื่อไปเก็บพวกข้าวของเครื่องใช้
มาดูหา ดี เอ็น เอ เพื่อหาความเชื่อมโยง
ซึ่งอาจารย์ออสนะคะก็บอกเหมือนกันค่ะว่ากองพิสูจน์หลักฐาน
จากรถของแอมที่ตรวจยึดเอาไว้ได้มาให้อาจารย์ออส
เขาบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยวัตถุพยานที่ได้รับมาเนี่ย

เบื้องต้นตัวอย่างของวัตถุพยานบริเวณคอนโซลหน้ารถที่ถูกส่งมาให้ตรวจเนี่ยนะคะ
มีผลการตรวจสอบชัดเจนว่า เจอไซยาไนท์ค่ะ
เจอที่ตำแหน่งคอนโซลด้านหน้าขวาภายในรถ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยมีการไปยึดกล่องปรายศนีย์ที่มีผลึกบางอย่าง
ที่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างรอตรวจสอบกล่องปรายศนีย์ด้วยนะคะ
จนในที่สุดก็ได้วัตถุพยานที่บริเวณรถของผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
ก็พบว่าเราเจอสายนายนะครับ

แล้วก็ตอนนี้กำลังไล่วิเคราะห์กันทั้งคืนนะครับ
แล้วก็ ทางตำรวจกำลังส่งวัตถุพยานสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
ที่เป็นกล่องพัสดุที่เขาสั่งซื้อของนะครับ

เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนครปฐมเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคืนนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะตำรวจเนี่ยได้เชิญตัวพันธุ์ตำรวจโทวิทูลรังศรีวุฒาพร
ก็เป็นอดีตผู้อำกับการ สอบสวนสพบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีอดีตรองผู้กำกับนะคะ
ก็คืออดีตสามีของแอมนี่แหละมาสอบปากคำที่สโมสรตำรวจ
อย่างละเอียดเลยหลังจากที่มีข้อมูลบอกว่าอดีตสามีเนี่ยน่าจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมของแอมในการก่อเหตุ
ตอนนี้การสอบสวนยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องหกชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
คือตำรวจบอกว่าต้องใช้เวลาสอบอย่างละเอียดจริงเพราะว่าพันตำรวจโทวิทูลก็เป็นตำรวจมานาน
ก็จะรู้แนวทางการสืบสวนสอบสวนเป็นอย่างดีก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อยค่ะ
นอกจากอดีตสามีตำรวจของแอมแล้วเนี่ยตำรวจยังเชิญตัวในกอล์ฟลูกน้องของแด้ สามี
อีกคนนึงของแอมหลังจากที่เลิกกับอดีตรองผู้กำกับที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยคนใส่เสื้อยีนคนนี้
แล้วในวันที่แด้เสียชีวิตที่ว่าเป็นวันเกิดของแอมค่ะ
ก๊อฟนี่แหละเป็นคนที่แจ้งเข้าไปในกลุ่มไลน์เพื่อนว่าแด้เสียชีวิตแล้ว
ทีมข่าวเราก็พยายามสอบถามรายละเอียดกับกอล์ฟนะคะ

แล้วพี่แอมคุยอะไรบ้างคะ เราเราเราฝากยาจริงไหม พี่แอมได้พูดคุยอะไรบ้างคะตอนนั้น ระวังพัดลมนะครับระวังประตูนะครับระวังประตูนะครับ เราเรา
ขณะที่ทางสพดอนตุมจังหวัดนครปฐมนะคะ
นายภัยบูลค่ะคุณพ่อของครูออส
ครูออสนี่เป็นหนึ่งในลูกแชร์ด้วยนะ
ครูออสเป็นหนึ่งในลูกแชร์ในวงแชร์ที่ว่า

นั่นน่ะ ครูพ่อของครูออสเนี่ยนะคะเข้าพบตำรวจให้ปากคำเพิ่มเหมือนกัน
หลังจากที่ตำรวจภาคเจ็ดเนี่ยเขาเดินหน้าพิสูจน์คดีตายปริศนาคนรอบตัวแอมทั้งหมด
พ่อของครูออสบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวเนี่ยนะชอบที่จะมาชมให้ฟังเลยว่า
แอมเนี่ยเขาเป็นคนดี แอมเนี่ยเคยมาหาพ่อที่ตลาดด้วยนะ
มาขอกล่องโฟมแช่แข็งไปคือตอนนั้นพ่อก็ไม่รู้หรอกว่าแอมจะเอาไปทำอะไร
พ่อก็ให้ไป พ่อก็รับรู้ว่าลูกพ่อเนี่ยเล่นแชร์กับแอม
แต่พ่อไม่รู้วงเงินทีนี้ก่อนที่ลูกสาวพ่อจะเสียชีวิตหนึ่งวัน
ลูกพ่อออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาตอนดึกแต่พ่อไม่รู้ว่าไปกับใคร
หลังจากที่ลูกพ่อเสียชีวิตไปแล้วนี่คือครูออสนะ
หลังจากที่ลูกพ่อเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะพ่อบอกว่า ห้า ธันวาคมปี หกห้า
มาหาพ่อนะ มาทวงเงินค่าแชร์ ทวงเงินค่าแชร์กับพ่อ
พ่อก็ปฏิเสธไปพอไม่ได้เงินแอมกลับไปแล้วก็เดินกลับมาใหม่
เดินทางกลับมาใหม่แต่คราวนี้มาพร้อมกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจ
พ่อก็ไม่ได้ให้เงินนะเพราะพ่อไม่ได้รับรู้ตั้งแต่แรกว่า
เล่นกันเท่าไหร่ยังไงวงเงินแบบไหน

ซึ่งพ่อบอกว่าที่รู้ว่าครูออสหรือว่าลูกสาวเล่นแชร์เนี่ยเพราะเห็นข่าวว่าหนึ่งในกลุ่มคนตายคือน้อยผักหรือเจ๊น้อยจำได้ไหมเจ๊น้อยที่ขายผักอยู่ในตลาดอะ

พ่อบอกจำได้แม่นเลยเพราะว่าลูกพ่อไปร่วมงานศพเจ๊น้อยมา
บอกว่ารู้จักกันจากวงแชร์
พ่อเลยบอกว่าวงแชร์นี้มีเงื่อนงำแน่นอน
คือวงแชร์ของแอมเนี่ยวงนี้เนี่ย เสียชีวิตไปสามอะ คนเรา ค่ะ
ตามหากันอีกสองซึ่งวันนี้ปรากฏตัวมาหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับเรื่องทางคดีนะครับวันนี้
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ รองผู้บังการกองปราบรามนะครับ
บอกว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานทั้งประจักษ์พยานพยานวัตถุ
แล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ถือว่าหนักแน่น เพียงพอที่จะเอาผิดกับผู้ต้องหาได้

โดยขณะนี้ตำรวจแจ้งข้อหาแอมเพียงข้อหาเดียว คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แต่หากพบว่าการฆาตกรรมนั้นมีวัตถุประสงค์อื่นแอบแฝง
อย่างเช่นประสงค์ต่อทรัพย์หรือปกปิดความผิดอื่น
ก็จะถือว่าเป็นความผิดอีกกระทงหนึ่ง

ส่วนเรื่องการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องวันนี้ตำรวจกองปราบ
เชิญมาสอบปากคำสามคนนะครับ
หนึ่งก็คือคุณส้มคุณส้มนี่เป็นพี่สาวของคุณก้อย

คุณก้อยที่เสียชีวิตเมื่อสิบสี่เมษายนนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมจำได้สิบสี่เมษายน
วันนั้นคุณก้อยออกจากบ้านแต่เช้า

เพราะว่าตามข้อมูลเนี่ยที่มารู้ตอนหลังคือแอมเนี่ยไม่ให้บอกเลย

แล้วไปปล่อยปลาแล้วก็เนี่ยฮะคุณส้มเนี่ยแหละพี่สาวเนี่ย

จนไปทราบข่าวว่าเขาตามหาญาติของผู้ที่เสียชีวิต

ก่อนจะไปไล่ตามหากันต่อนะฮะ
คนที่สองก็คือสามีของหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่เจอคนที่สิบสามนะฮะที่จังหวัดมุกดาหารคือคุณหนิง
นะที่ผู้ต้องหาส่งยาแคปซูลไปให้กินก่อนจะเสียชีวิต
คนที่สามที่มาให้ข้อมูลวันนี้คือคุณออย
เป็นหนึ่งในลูกแชร์ที่
ผู้ตายเนี่ยเคยถามทำนองเวลาตำรวจจะตามหาคนเนี่ย
ว่าจะให้ทำยังไง อืม อ่านี่นะฮะ ส่วนวันนี้นะฮะ
อ่ายี่สิบเก้าอ่าวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับ
วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับตำรวจจะเรียก
คุณระพีชำนาญเรือที่เป็นผู้ประสานงานกับผู้เสียหาย
ญาติผู้เสียชีวิตในคดีต่างรวมทั้งคดีหลักคือคดีของคุณก้อย
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมคดีที่เกิดขึ้นรองภูมิครับการกองปราบราม
เชื่อว่าแอมณขณะนี้น่าจะลงมือเพียงลำพัง
ไม่มีบุคคลอื่นเข้ามาร่วมด้วยเนื่องจากแผนประทุศกรรม
จะอาศัยความสนิทสนมเป็นหลัก ส่วนเรื่องที่แอมมีความรู้
เกี่ยวกับการใช้สารสายนายต่างเนี่ยรู้เรื่องได้อย่างไรใช้ได้อย่างไร
ไปเอามาจากไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวตำรวจต้องขยายผลแล้วไปตรวจสอบเชิงลึกก่อนแต่
แน่ตำรวจพบร่องรอยแหล่งที่มาของสารชนิดนี้แล้ว

เราเห็นร่องรอยว่าเขาน่าจะได้ยานั้นมาจากไหนนะครับ
ก็ขอรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งครับแต่เราเราเห็นร่องรอยแล้วแหละว่าที่มา
ของยานั้นน่าจะมาจากไหน พี่สาวเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องยาก็อาจจะไปขอความรู้หรืออาจจะไม่ได้ขอความรู้

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวความคืบหน้าทางคดีล่าสุดเนี่ย

เพราะตอนนี้เนี่ยกระแสข่าวต่างมันก็เริ่มออกมาเยอะอยู่พอสมควร
ที่บอกว่ามีคนยอมรับว่าสมรู้ร่วมคิดใช่ไหม

แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนักข่าวเราก็พยายามตามหาคนแวดล้อมรอบตัวแอมที่รู้จักแอม

ตกลงเป็นคนดีอย่างที่ผู้ตายทุกคนได้ไปบอกกับคนรอบข้างไหม

บีคือหนึ่งในผู้ตายที่เป็นเพื่อนสนิทแอม
ซึ่งครูแจ๊กกี้เองก็เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันกับแอมและบีนี่แหละ

เขาบอกว่าสมัยเรียนแอมมีนิสัยปากร้ายไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
จะปากหวานก็ต่อเมื่อต้องการจะใช้ให้ใครทำอะไรให้สักอย่าง
ทีนี้พอหลังเรียนจบก็แยกย้ายกันไป
มารู้เรื่องอีกทีนึงก็คือตอนที่บีตายค่ะ

ก็คือช่วงสามปีมสี่ห้าหกเนี่ยก็คือคุยกันอะไรกัน
แต่นิสัยเขาเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ ปากร้าย
โกหกที่เราคบนะนะคือเหมือนว่าเขาเนี่ยเป็นคนโกหก
พูดภาษาชาวบ้านว่าเป็นคนตอแหลอะไรประมาณเนี้ย
คือดูแล้วนะเขาไม่น่าจะจริงจริงใจกัน
แต่เวลาใช้งานคนเนี่ยจะปากหวานจะประจบอะไรประมาณเนี้ย

เพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสข่าวว่า
มีหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการกับแอม

ว่าเขาร่วมลงมือกับแอมในการก่อเหตุต่างนานาด้วย
สอบถามจากทางท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ท่านรองพบตรนะฮะที่ท่านเข้ามาดูแลคดีนี้
ตั้งแต่คดีของคุณก้อยนะครับ สวัสดีครับท่านรองผบตรครับสวัสดีครับท่านครับ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ท่านครับณขณะนี้เนี่ย ตกลงมีคนที่เขาสารภาพเพิ่มเติม
ว่าเขาร่วมลงมืออะไรกับแอมหรือยังฮะ

ตัวก๊อฟเองเนี่ยซึ่งอยู่กับแด้เนี่ย
ก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้บอกว่าตัวเองร่วมกันฆ่ากับแอม
แต่เพียงแต่ว่าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องว่า
แอมเนี่ยเป็นผู้ที่ลงมือฆ่า ตัวตัวแด้นะฮะ

เท่ากับว่าเขาเป็นพยานเลยเหรอคะว่าแอมฆ่าแด้
ครับครับนะเขาเขาให้การที่เป็นประโยชน
แล้วก็เขาให้การยืนยันนะครับว่า
เขารู้รายละเอียดทั้งหมดจากการที่ได้มา
จากการที่แอมเนี่ยคุยกับเขาก่อนนะครับ
ส่วนสาเหตุก็เป็นเรื่องเงินเรื่องทองเหมือนเดิมนะครับนะ
แสดงว่าแอมเนี่ยได้คุยกับกอล์ฟ
แต่ว่าเรายังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
จากคดีของคุณก้อยใช่ไหมฮะ

ไปในคดีของสารวัตรที่นครปฐมนะครับนะ
ซึ่งผลการตรวจยืนยันแพทย์พบสารสายนายในร่างกาย

เราแจ้งข้อกล่าหาเพิ่มเติมอีกอีกหนึ่งรายแล้วนะครับ

นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวผู้เสียชีวิตทั้งหมดมี

เราเราดำเนินคดีไปสองลายแล้ว
นะครับก็คือเอ่อก็คือกรณี

แล้วก็เหตุเกิดที่สพเมืองนครปฐมนะฮะ
คือคือที่ที่แจ้งความไปแล้วเป็นคดีหลักอย่างที่เราทราบที่ไปร้องท่านตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ย
ก็คือกรณีของคุณก้อยใช่ไหมฮะที่บ้านโป่งราชบุรี

ตอนนี้คดีนี้อยู่ที่กองปราบใช่ไหมฮะท่าน

แล้วก็วันนี้แจ้งเพิ่มล่าสุดอีกหนึ่งคดีคือกรณีการเสียชีวิตของสารวัตรปูใช่ไหมฮะ

พันธุ์ตำรวจตรีหญิงนิพาใช่ไหมฮะ

เคสของสารวัตรปูเนี่ยเราเราได้หลักฐานยืนยันตรงไหนอย่างไรครับท่านครับ
ก็ได้หลักฐานเรื่องการผ่าศพนะฮะมีสารสายนายร่างกายซึ่งตรงกับ กวดยาที่เราพบที่บ้านของผู้ต้องหานะครับ
ถ้าย้อนไปคือมันตรงกับขวดยานั้นเลย

คือพิสูจน์ได้ว่าสายนายนี้มาจากขวดนั้นเลยเหรอคะ?

แล้วข้อหาที่แจ้งในเคสของสารวัตรปูนี่เป็นข้อหาเดียวกันไหมคะคือฆ่าโดยไตรตรองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นข้อหาเดียวกันเลยนะฮะฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนครับใช่ครับ
ส่วนกรณีของคุณแด้ สามีของแอมตรงนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหา
ยังครับยังครับแล้วเราเหลืออีกอีกสิบเอ็ดกรณีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไล่พยานฐาน
เขาเป็นพยานฮะเขาให้การเป็นประโยชน์มากครับ
ครับครับท่านครับ เรื่องนี้จะมีคนร่วมร่วมมืออีกนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะฮะ
อะไรนะฮะท่านขอผมขอ คือเรื่องนี้ก็เรื่องนี้ก็จะมีคนที่รู้เห็น มากกว่าตัวตัวแอมด้วยซ้ำนะฮะ
แต่เดี๋ยวขอเวลาผมไล่ข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะ อุ้ย นี่ถ้าท่านบอกอย่างนี้แสดงว่ามีคนที่รู้เห็นมากกว่าแอมอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับครับครับครับ ทำเป็นทำเป็นขบวนการอย่างนี้หรอครับท่าน
ก็ไม่ถึงเป็นกระบวนการหรอกครับก็เป็นคนใกล้ตัวนะครับนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลารวบรวมพยานฐานนี้นิดหนึ่งนะฮะ ครับ
ครับเอาเป็นว่าตอนนี้ชัดเจนทางคดีอย่างที่ท่านบิ๊กโจ๊กบอกนะครับ ครับขอบพระคุณนะครับท่านครับสวัสดีครับ ค่ะ ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นผมสรุปให้อย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะ
รองผบตร พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่เข้ามาดูแลคดีนี้ตั้งแต่ญาติพี่น้องของคุณก้อยมาร้องขอความเป็นธรรมทางคดี
ค่ะ ตอนนี้บุคคลต่างที่เสียชีวิตแล้วรู้จักกับแอมแล้วญาติเขาก็ออกมาร้องกันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ณขณะนี้ชัดเจนแล้วว่ามีผู้ที่เกี่ยวพันธุ์เชื่อมโยง และน่าจะเสียชีวิตจากแอมเนี่ย สิบสามศพ
ใช่ค่ะ แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนอกจากคดีของคุณก้อยได้แล้วก็คือคดีของสารวัตรปู
สารวัตรปูนะฮะ ก็คือ รายที่สิบสี่ นี่นะฮะพันตำรวจตรีหญิงนิพา เสียชีวิตเมื่อหนึ่ง ค่ะ
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีนี้ต้นเดือนนี้นี่แหละ ที่นครปฐมใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมไล่
ใช่ค่ะ แล้วคุณก้อยเสียชีวิตสิบสี่เมษายนหกหก ห่างกันประมาณครึ่งเดือนอะ
ถูกคุมตัวไปก่อนแล้ว วันนี้ แอมถูกแจ้งข้อหาเพิ่มในเคสของสารวัตรปู ใช่ค่ะ
ค่ะ ใช่ ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเหมือนกัน หลักฐานคืออะไรนะ
หลักฐานคือจากการผ่าพิสูจน์ร่างของสารวัตรปูค่ะเจอสารไซยานายในร่าง
และตำรวจสามารถพิสูจน์ได้ว่าไอสารสายนายเนี้ยมันมาจากขวดที่เจอในบ้านของแอม
ตรงกันเลย ตำรวจบอกมาจากขวดนั้นบิ๊กโจ๊กพูดแบบนี้
ส่วนเคสของคุณแด้ก็คือรายที่สิบสาม ใช่ค่ะสิบสองมีนาคม
โจ๊กยืนยันว่ายังไม่มีการรับสารภาพของกอล์ฟ
ค่ะก๊อฟนี่เป็นลูกน้องของแด้นะที่ทำงานเก็บเงินกู้ให้ที่อุดรธานี
แล้วก็สนิทกับแอม ใช่ ความจริงแด้อยู่ราชบุรี แต่เขาไปออกเงินกู้อยู่อุดรธานี
ใช่ค่ะ อืม แอมเขาก็ไปมาหาสู่อยู่ กอล์ฟเนี่ยทำหน้าที่เป็นลูกน้องของแด้
ค่ะ บิ๊กโจ๊กยืนยันว่ากอล์ฟยังไม่ได้รับสารภาพนะ ว่าร่วมลงมือฆ่าแด้กับแอม แต่
แต่แต่ให้การเป็นประโยชน์ว่ามีการพูดคุยติดต่อกับแอม
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตของแด้ คือเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่า
กอล์ฟพูดว่าแอมเคยเปลยไว้ว่าจะฆ่าแด้เคยได้ยินว่าแอมเปลยไว้แบบนี้
แต่ไม่คิดว่าจะทำจริงจริง แต่จะแต่ก๊อฟจะทำหรือไม่ทำอย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจเขาคงจะเปิดเผยเพิ่มเติมแต่ณขณะที่ที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ย
โจ๊กยืนยันว่ากอล์ฟยังไม่ได้สารภาพว่าร่วมลงมืออะไรกับแอม
แต่กอล์ฟแค่บอกว่าให้การเป็นประโยชน์ว่าเขารู้ว่าแอมจะก่อเหตุ
แล้วมันมีรายงานก็คือที่เขามาให้ข้อมูลวันนี้กับตำรวจเนี่ย
จำได้ไหมวันที่คุณแด้เสียชีวิต ตอนค่ำแอมยังไปจัดงานวันเกิดอยู่อะ ค่ะ
ยังเป่าเค้กอยู่เลยแต่วันนั้นคือร่างเนี่ยกู้ภัยนำร่างจากอุดรธานี
ขับไปส่งที่ราชบุรี ซึ่งใส่ชุดสีเหลืองชุดเดียวกันเลย
ใช่ นี่คือกอล์ฟนะคะ นี่คือกอล์ฟ นี่คือกอล์ฟ
ส่วนนี้คือแอมตอนที่ช่วงบ่ายที่แด้เสียชีวิตและเจ้าหน้าที่เขามาที่บ้าน
ใส่ชุดนี้ แล้วตอนกลางคืนที่ปาร์ตี้วันเกิดเป่าเค้ก
ก็คือชุดเดียวกัน อ่ามีภาพงานวันเกิดไหม
คืนนั้นแอมยังจัดงานวันคล้ายวันเกิดอยู่อะ ใช่ที่มีเพื่อนอยู่หลายคน
แล้วก็ร้อง Happy Birthday ให้เป่าเป่าเค้กอะค่ะ คือญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนของ
คุณแด้ทางราชบุรีเขาก็ติดใจสงสัยอยู่ ว่าเอ๊ะทำไม แหม่ผัวตายทั้งคน
พ่อของลูกด้วยใช่ไหมอะ เออ ท้องอยู่ด้วย ไม่มาเอาศพมาส่งที่บ้านเกิดอะไรด้วยกันเลยเหรอ
ตัวเองยังไปจัดงานวันคล้ายวันเกิดกันอยู่อะ อืม แถมงานศพไม่มาสักวัน มา
เป็นว่าในเคสตรงนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่า
กำลังขยายผลอยู่และและใกล้จะได้ความจริง
จะได้พยานหลักฐานเพิ่มด้วย อ่าและที่สำคัญเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้บิ๊กโจ๊กบอกว่า น่าจะมีผู้ร่วมขบวนการอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นขบวนการ
แล้วก็มีส่วนรู้เห็นมากกว่าแอมด้วยซ้ำ
จุดประสงค์ต่างคือเรื่องของผลประโยชน์ทรัพย์สินต่าง
โจ๊กบอกว่าเป็นคนใกล้ชิด
อืมเนี่ยวันนั้นอะสิบสองมีนาคมอะ

ระหว่างนี้เจ้าหน้าที่กำลังลำเลียงศพของคุณแด้

ใช่ค่ะ อืม ต่อไหมเมื่อสักครู่นี้
เรื่องครูแจ๊กกี้ใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมที่บอกว่าแอมตอนสมัยเรียนก็เป็นคนปากร้าย
ปากหวานก็ต่อเมื่อต้องการใช้ให้ใครทำอะไรให้
ซึ่งทีนี้เนี่ยอันนี้นี่ตอนสมัยเรียนเราวงไว้ให้นะนั่นแอมนั่นบี
บีคือคนที่ตายเป็นเพื่อนสนิทแอม
ซึ่งเขาบอกว่าแอมเนี่ยสมัยเรียนเพื่อนสนิทมีไม่เยอะ
แต่บีคือหนึ่งในนั้นแล้วก่อนตายเนี่ยบีให้แอมยืมเงินตั้งหกหมื่นบาท

ทีนี้ครูแจ๊กกี้เล่าว่าหลังจากที่บีตายเนี่ยได้ข้อมูลจากเพื่อนได้ความมาว่า
แอมไปรับบีออกไปคาเฟ่แล้วไปกินข้าวกัน
จากนั้นก็ไปส่งบีที่บ้านแล้วก็วางแก้วน้ำไว้
จำไม่ได้ว่าเป็นโกโก้หรือกาแฟดำ
แล้ววันนั้นบีก็ไปตายอยู่ที่ห้องน้ำภายในบ้าน
ตอนนั้นเธอก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรแต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่า
เอ๊ะเป็นเพื่อนสนิทกันขนาดนี้งานศพเนี่ยไม่มาสักหน่อยเหรอ
จนกระทั่งมาเห็นข่าวคุณก้อยเท่านั้นแหละค่ะ
แจ๊กกี้บอกฉุกคิดขึ้นมาเลยแล้วก็เชื่อเลยว่า

พอเคสคุณก้อยปุ๊บ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโผล่มาเรื่อยเรื่อยยันปัจจุบัน
โผล่มาเรื่อยเรายิ่งฟันธงเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ที่แอมจะต้องเป็นฆาตกร
เราแค่สงสัยเราไม่ใช่เราเราแค่สงสัยหรอก ทั่วประเทศไทยประชาชนทั่วประเทศไทยทุกคน
สงสัยหมดว่าทำไมถึงไม่ยอมรับในเมื่อหลักฐานมันมีขนาดนี้แล้ว
มันเป็นข้อสงสัย และเราจะไว้ใจใครได้มั่งในสิ่งรอบข้าง
เราจะรับน้ำจากคนอื่นเอามากิน เราจะกินของของของใครเนี่ย เราจะต้องเอามาตรวจสอบหรอ
มันสะท้อนถึงตรงนี้ว่า สังคมเนี้ยมันยิ่งอยู่ยิ่งยากขึ้นยากขึ้นอย่างเงี้ย
คุณแจ๊กกี้ยังบอกด้วยนะคะว่าตัวเธอเองเนี่ยก็เคยถูกแอมชักชวนไปเที่ยวสถานบันเทิง
เที่ยวผับในตัวเมืองกาญจนบุรีแห่งหนึ่งเหมือนกัน แต่ตอนนั้นน่ะตัดสินใจจะไม่ไป
เพราะว่าถ้าไปเนี่ยก็น่าจะต้องเอาเงินไปด้วย
อ่า นี่ผมตกใจมากนะ หลังจากที่ที่ได้ฟังความคืบหน้าล่าสุดจากทางบิ๊กโจ๊กนะ ค่ะ
มีการแจ้งข้อหาเพิ่มอีกอะฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็จากเรื่องของสายนายอะ
นี่คือเท่ากับว่าแอมโดนฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยสองคดีแล้วนะคะต่างกรรมต่างวาระ
คุณรัชพรคิดว่าในชีวิตของเราที่ที่เราอ่านข่าว เราจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ในประเทศไทยหรือเปล่า
นี่คือข่าวแรกที่เจอเยอะขนาดนี้ที่มิ้นอ่านอะ คือถ้าถ้าแบบอ่ารอบวางยาพิษวางยาเบื่อฆ่า
ฆ่ากันตายอะศพเงี้ยมี ด้วยความแค้นหนึ่งศพอะมี แต่ไอ้แบบที่
โอ้โหจนสิบสามแล้วอะ
เอาจริงไหมไอ้เคสอย่างนี้เคยเห็นแต่ในการ์ตูนโคนันอะ

วันนี้ผมคุยกับหมอหมูบอกที่ญี่ปุ่นเนี่ยเคยจับได้ตอนนั้นสี่ศพ
แต่ว่าศพอื่นอาจจะมีอีกแต่ว่าหลักฐานมันไม่ถึง
แต่ในประเทศไทยเนี่ยนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะ
น่าจะเป็นครั้งแรกนะฮะ จอไม่พอจะที่ถ้ามีมีเหยื่อเพิ่มมาอีก

แต่ตอนนี้แจ้งข้อหาได้แล้วสองเคส ใช่
ใช่ไหมคือคุณก้อยกับสารวัตรปู
นี่คือไล่ย้อนหลังไปเลยนะจากไทม์ไลน์ที่เจอศพอะ
ของคุณแด้เนี่ยกำลังจะแจ้ง ใช่ค่ะ
เกี่ยวพันกับแอมทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ละคน
ท่านผู้ชมครับการตายของคุณก้อยแล้วก็ตามจับกลุ่มแอมได้เนี่ย
มีการเปิดเผยข้อมูลของผู้ที่เขาสงสัย
และคาดว่าจะเสียชีวิตจากฝีมือของแอมเนี่ย
อันนี้ตอนที่คุณก้อยไปปล่อยปลานะค่ะมันมีเรื่องราวด้วยก็คือ
วงแชร์ตอนนี้เขาเรียกวงแชร์มรณะแล้วอะ แชร์มรณะตายเกือบยกวงอะ ใช่
ค่ะ ซึ่งในแอมเป็นเท้าแชร์ ข้อมูลก็คือสามในห้ารายชื่อลูกแชร์ของแอม
เสียชีวิตอย่างปริศนา นี่ถ้าบวกคนที่เจ็ดที่มีดอกจันดอกจันดอกจันเข้าไปเนี่ย
คาดว่าจะคือคุณก้อยเนี่ย เท่ากับตายสี่นะฮะ วงแชร์มรณะนี้เนี่ย ค่ะ
แชทหลักฐานว่าแอมเป็นเท้าแชร์เนี่ยมันเริ่มเมื่อสี่สิงหาคมปีหกห้า
แอมนี่ส่งข้อความหาคุณก้อย เพื่อชวนเล่นแชร์เป็นมือที่เจ็ดที่ยังดอกจันไว้อยู่
คือมือสุดท้าย ถ้าตอบตกลงเนี่ยคุณก้อยจะเป็นมือสุดท้าย ค่ะ
จากข้อมูลแชร์วงนี้นะครับ แอมเป็นคนกำหนดกติกาในฐานะเท้าแชร์
เงินต้นหนึ่งแสนบาท ให้ส่งรายห้าวันคือทุกวันศุกร์
ส่งมือละหมื่นห้านะแล้วก็มีรายชื่อของมือต่าง
แน่นอนว่าหนึ่งก็คือเท้าแชร์ก็คือแอมนั่นแหละ ตามด้วยพี่น้อยผัก
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วพี่นุ้ยตำรวจซึ่งก็เสียชีวิต
น้องแต๋วน้องแต๋วนี่ทีแรกเขาตามหากันอยู่
ตอนนี้ปรากฏตัวแล้วยังมีชีวิตอยู่ค่ะแล้วก็บอกว่าเธอชื่อแต้วนะ
ไม่ใช่น้องแต๋วแต่ว่าในนี้แอมก็พิมพ์ว่าน้องแต๋ว
ห้าครูออสเสียชีวิตไปแล้ว และคนที่หกน้องมิ้งโชห่วย ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ปรากฏตัว ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร ยังไม่เจอตัวนะ
น้องมิ้งโชว์หวย ถ้าดูข่าวอยู่
ก็ได้ไทยรัฐทีวีก็ได้ค่ะหรือใครรู้จักน้องมิ้งโชว์หวย
แจ้งเบาะแสมาหน่อยนะฮะ อืม เผื่อจะได้สอบถามกันว่าเออ
ยังอยู่ดีหรือไม่อย่างไรเท่ากับว่าแอมเนี่ย
ถ้าเกิดวงแชร์ตามนี้นะฮะสามารถเก็บเงินสดจากคนในวงแชร์
รวมกันในช่วงแรกถ้ารวมในส่วนของตัวเองของแอมด้วย
เท่ากับหกแสนนะค่ะอ่าลูกแชร์ห้ากับเท้าหนึ่งใช่ไหม ใช่ค่ะ
ต้องลงคนละแสนเท่ากับหกแสนแต่ต่อมาหลังจากวันที่เริ่ม
ตั้งวงแชร์ถ้านับตามวันที่ปรากฏเพียงแค่หกวันเนี่ย
ตั้งมาหกวันเริ่มมีคนตายแล้วอะ โอ้โห ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ
พี่อุ๋ยใช่แพทย์ระบุสาเหตุการตายเนี่ยเกิดจากหัวใจวายเฉียบ
พลันไปสองจากสามรายค่ะรายแรกคือผู้กองนุ้ย ร้อยตำรวจเอกหญิง
การดานะครับเสียชีวิตเก้าสิงหาคมปีหกห้าช่วงห้าทุ่มก่อนเสียชีวิต
ผู้กองนุ้ยไปเจอแอมเมื่อแปดสิงหาคมวันรุ่งขึ้นพบว่า เสียชีวิต
และการหายใจล้มเหลว ไปเจอในรถ ค่ะ อืมตอนที่กู้ภัยมาใช่ไหม วงแชร์
วงต่อคนต่อมานะฮะที่เสียชีวิตคนที่สองก็คือพี่น้อยผักพี่น้อย
ผักก็คือคุณรจรินนินห้อยเจ้าของแผงผักอายุสามสิบเก้าปีเท่านั้น
เสียชีวิตสิบสิงหาคมวันต่อมาจากผู้กองนุ้ย นะฮะ แพทย์ระบุสาเหตุ
คือเลือดเป็นกรดมีอาการชัก เจ๊น้อยมีอาการชักในตลาดมหาชัย
มุทรสาครนะครับตอนนั้นเขารีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วไป
จากผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเอามากินแล้วก็เป็นลมล้มชักอยู่กลาง
ตลาด ศพที่สามในวงแชร์ที่เสียชีวิตก็คือครูออสอายุสามสิบเก้าปี
นะฮะคุณครูผุศดี เสียชีวิต ยี่สิบ พฤศจิกายน หกห้า นะครับ ในบ้านที่
ตะบนลำบัวอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมแพทย์ระบุสาเหตุคือ มะเร็ง
เม็ดเลือด เนื่องจากครูออสท่านก็เป็นมะเร็งอยู่ด้วย แต่จากข้อ ใช่ค่ะ
มูลของคนที่ไปเจอศพครูออสเนี่ยบอกว่าตอนนั้นครูออสเสีย
ชีวิตในสภาพนอนหงายอยู่กับพื้นบ้านนะมีน้ำไหลออกมาอยู่
แถวข้างแก้ม มือสองข้างหยิกเกร็งนะมีเล็บดำเนี่ยฮะมันก็เหมือน
กับมันไม่ได้เสียชีวิตจากคนเป็นมะเร็งอะ มันดูผิดปกติอยู่
เหมือนกัน การเสียชีวิตของเหยื่อแต่ละคนนะครับมันเชื่อมโยงกับ
แอมนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องเงินทรัพย์สินถ้าจะแบ่งเนี่ยแยกได้เป็น
กลุ่มนะ นี่ฮะ
กลุ่มที่เล่นแชร์ อ่านี่เสียชีวิต สามจาก ห้า ถ้านับคุณก้อยด้วย ค่ะ ค่ะ
จะเป็นจะเป็นสี่เลยนะจากหกนะกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ให้แอม
ยืมเงินอืมกลุ่มที่สามคือกลุ่มคนที่ให้เงินแอมไปปล่อยเงินกู้ค่ะ
กลุ่มที่สี่คือกลุ่มคนที่เอารถยนต์หรือทรัพย์สินให้แอมเนี่ย
ไปจำนำไปจำนอง ที่ว่ามีทองบ้างละมีอะไรบ้างใช่ไหม อ่า กลุ่มที่ห้า
คือกลุ่มที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการกู้เงินนะจะกู้สหกรณ์หรือ
จะทำประกันอะไรก็แล้วแต่แล้วให้แอมเนี่ยดำเนินการให้ค่ะไอ้
กลุ่มเนี้ยวันนี้คุณระพีเนี่ยเขาโพสต์เลยนะ ใครมีญาติที่ ใช่
เสียชีวิตแล้วรู้จักแอมแล้วทำสิ่งเหล่านี้ในห้าอย่างเนี่ยแล้ว
เสียชีวิตเนี่ยรีบติดต่อกลับเขาด่วนเลย จะได้เป็นข้อมูล ค่ะ
ไปขยายผลไปดำเนินการกันต่อ คุณระพีนี่คือรุ่นพี่ของคุณ
ก้อยเหยื่อรายสุดท้ายเนี่ยนะคะที่เขาสนิทกันมากแล้วเขาเป็นคน
ตามสืบจิ๊กซอทุกอย่างจนเจอตัวแอมอะ หลังจากที่คุณก้อย
หายไปคุณส้มพี่สาวก็ตามหาค่ะจนได้ภาพวงจรปิดว่าไปกับแอม
แต่แอมปฏิเสธไม่รับอะไรเลยคุณระพียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
เป็นคนไล่เบี้ยทุกอย่างจนจนต้องยอมรับอะ ต่อจิ๊กซอทุก
สิ่งทุกอย่างแล้วก็พามาร้องขอความเป็นธรรมทางคดีกับ
บิ๊กโจ๊กจนนำมาสู่เนี่ยรายอื่นในปัจจุบันนี่แหละ พี่อุ๋ย
รู้ไหมนี่มินน่าอ่านคอมเมนต์นะคุณผู้ชมคือคิดพาดหัว
ให้เราเยอะมากเราใช้คำว่าวงแชร์มรณะใช่ไหมคะคุณผู้
ส่งมาบอกแชร์ก่อนเชือด บางคนบอกใครให้ยืมตายแน่อีก
ท่านหนึ่งบอกว่าอย่ารู้จักเธอถ้าไม่อยากตายโอ้โหคือหลายคน
บอกเลยว่า หลายศพขนาดนี้เนี่ยถ้าจริงครบทุกศพนี่คือเขาบอก
เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยและ
นี่คือคือถ้าจบเคสเรื่องนี้มาสงสัยมันคงต้องมีหนังเชิง
สืบสวนสอบสวนแนวสารคดีเรื่องนี้แล้วไหมอะ แต่ในทาง
คดีเนี่ยทางแอมเขายังปฏิเสธอยู่นะ อ่า ใช่ค่ะ อะ คุณแต้วใช่ไหม
เมื่อกี้พี่อุ๋ยพูดถึง สองสองในวงแชร์ที่ยังหาตัวไม่เจอ
ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าชื่อตามตามที่แอมเขา แล้วยังหาตัวไม่เจอ
พิมเนี่ยในวงแชร์ของเขาเนี่ยจะใช้ชื่อแต๋วใช่ไหม ค่ะแต่จ
จริงเขาชื่อแต้วเพราะคุณแต้วติดต่อมาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนี่
คือคุณแต้วค่ะคุณแต้วเธออายุสามสิบสี่ปี ว่ายังไง
เธอเป็นชาวสุราธานีและเป็นหนึ่งในแชร์มรณะวงนี้ อืม
คุณแต้วเนี่ยนะคะเอาหลักฐานไลน์วงแชร์มาบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ลำดับที่สี่
ในในลิสต์รายชื่ออะหนึ่งคือเท้าใช่ไหมครับ
อันดับสองคือเจ๊น้อยอันดับสามคือพี่นุ้ยตำรวจ
ซึ่งคุณแต้วบอกว่า เธอรู้จักแอมมาประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้วค่ะ
เพราะแอมเคยเป็นแฟนเก่าพี่ชายเธอ
คบกันสมัยเรียนแต่ว่าเลิกกันไป

แค่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้หน้าตาแบบนี้ชื่อว่าแอม
แต่แอมไปตีสนิทคนในเครือญาติเธอ
ทีนี้เธอกับแอมเนี่ยก็มีเฟซบุ๊กกัน
จนกระทั่งโควิดที่ผ่านมาแอมทักไลน์มาพูดคุยด้วยบอกเออ
มาร่วมลงทุนกันไหมลงทุนซื้อขายหน้ากากอนามัยกับแอลกอฮอล์ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ร่วมลงทุนด้วยก็ได้ส่วนแบ่งมาค่อนข้างดีเลยล่ะแล้วก็คืนเงินที่ลงทุนมาให้จนครบหลังจากจบเรื่องลงทุนหน้ากากอนามัยกับแอลกอฮอล์เนี่ยก็แยกย้ายไม่ได้คุยกันอีก
จนกระทั่ง สาม สิงหาคมปีหก
แอมชักชวนให้เธอไปลงทุนธุรกิจปล่อยเงินกู้

ถามว่าทำไมเชื่อเพราะว่าตอนแรกที่ร่วมลงทุน
เรื่องหน้ากากอนามัยกับแอลกอฮอล์เนี่ยเงินต้นก็ได้คืนกำไรก็ได้ดีไง
ก็เลยคิดว่าเออไว้ใจได้ก็โอนเงินให้ไปห้าหมื่นรวมเงินกับเพื่อน
หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงแอมก็ทักไลน์มาหาบอกชวนเล่นแชร์
ตอนแรกเนี่ยชวนให้เล่นวงเงินห้าแสนบาทเธอบอกอุ้ยห้าแสนไม่มีหรอกเงินมันเยอะเกิน
เลยบอกว่างั้นแต้วสะดวกแบบไหนอะรายสิบห้าวันหรือรายห้าวัน
แล้วแอมก็ส่งรายละเอียดวงแชร์รายห้าวันมาให้
เงินต้นหนึ่งแสนบาทมือละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เธอก็เลยบอกเอ้ยถ้าหมื่นห้าเนี่ยเธอพอไหว
เธอก็เลยตัดสินใจร่วมเล่นด้วยหนึ่งมือแล้วก็เริ่มโอนเงินให้แอมไป
ทีนี้หลังรู้สึกเอ๊ะมันผิดปกติแปลก
เพราะในกลุ่มไลน์ที่เล่นแชร์ด้วยกันเนี่ยมันนิ่งเกินไป

จนกระทั่งสิบสิงหาคม
ติดต่อมาแล้วก็ส่งภาพคนเป็นลมมาให้
บอกว่ามีคนในกลุ่มที่ร่วมเล่นแชร์ด้วยกันเสียชีวิต
ก็คือพี่น้อยผักหรือว่าเจ๊น้อย ครับ

เลยบอกว่าเนี่ยหนึ่งในผู้ร่วมเล่นแชร์เสียชีวิต

แต่แอมบอกว่าเงินที่ยืมมาลงทุนก่อนหน้านี้
บาทเธอเอาไปปล่อยให้เจ๊น้อยยืม

ตั้งห้าหมื่นแล้วเป็นห้าหมื่นที่ไม่ใช่เป็นของเธอคนเดียวอะ

แล้วยังไงจะได้เงินคืนไหมเนี่ย
แล้วซีหนูจนถึงวันที่สิบ เขาบอก ว่างไหมให้โทรหาเขาหน่อยหนูก็ใจไม่ดีแล้วแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าแต้ว คำเดียว
แล้วก็ส่งรูปผู้หญิงที่แบบเป็นลมอะไรอย่างนี้

โพสต์ว่าพี่น้อยเสียแล้วอะไรเงี้ยก็เลย

แต้วในกลุ่มแชร์ที่แต้วเล่นน่ะ

หนูก็เลยบอกว่าได้พี่ถ้ายุบอะ

เออหนูไม่ต้องรอที่ใครนะอะไรเงี้ยเขาก็

แล้วพอเห็นเรื่องว่าอุ๊ยมันมีเรื่องวงแชร์แล้วมันมีชื่อเธอเข้าไปด้วยเนี่ย
เธอก็เลยติดต่อมาหาทางไทยรัฐทีวี

คุณแต้วบอกว่าสุดท้ายแล้วที่ตอนแรกเธอกังวลว่าห้าหมื่นจะได้คืนไหม
แอมก็โอนเงินค่าแชร์คืนมาก่อนหมื่นห้า
แล้วก็ค่อยทยอยคืนเงินที่เคยร่วมลงทุนไปก่อนหน้านี้ห้าหมื่นบาทจนครบ
หลังจากนั้นเธอก็เลยไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
จนกระทั่งมาเจอข่าวเรื่องแอมถูกจับข้อหาวางยาฆ่าเพื่อนหวังเงินนี่แหละ
บอกยิ่งเห็นข่าวนี่ใจนี่หล่นวูบไปตะตุ่มเลย
นึกถึงตัวเองตัวเองว่าถ้าไม่ถอนตัวออกมา
วันนี้ภาพหน้าของเธอจะมาขึ้นในกราฟิกหน้าจอไทยรัฐนิวโชว์ของเราไหมว่าเธอคือหนึ่งในเหยื่อของแอมเหมือนกัน

พอได้รับการยืนยันจากตำรวจว่าเออมันเกี่ยวจริงนะ

ก็คดีมันแจ้งออกมาสองคดีแล้วอะ
สารวัตรปูคือ เคสที่สองที่มีการแจ้งข้อหากับแอมฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน

ท่านผู้ชมครับ สารวัตรปูหรือว่าพันตำรวจรีหญิงนิพาแสนจันทร์วัยสามสิบแปดปี
ถ้าท่านเห็นภาพนี้ท่านต้องจำได้

ญาติพี่น้องเขาออกมาตั้งแต่วันแรก
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ติดใจสงสัยตั้งแต่วันนั้น

แล้วสารวัตรปูท่านก็เดี๋ยวจะวูบ ฟุบล้มไปเลย นี่
ซึ่งนี่ก็คือแอม แอมหันมาเห็นแอมคุยโทรศัพท์อยู่และแอมก็หมุนซ้ายหมุนซ้าย หันหลัง แล้วก็ยืนอยู่กับที่
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะจนสักพักนึงจะมีผู้คนแถวนั้นเนี่ยมาช่วยกัน
วันนั้นเรายังทำลูกศรชี้ว่าแอมคือผู้ต้องสงสัย
ซึ่งแอมแอมยังยืนไกลอยู่เลยเห็นไหมคะ
เพราะญาติเขาสงสัยว่าเอ๊ะจะโทรศัพท์อะไรนักหนาตรงนั้น
วันนี้เนี่ยถ้าฟังจากบิ๊กโจ๊กนี่คือผู้ต้องหาแล้วนะฮะ

เพราะแจ้งข้อหาฆ่าโดยไตรรองไว้ก่อนไว้แล้ว

เนื่องจากในร่างกายของสารวัตรปูผ่าพิสูจน์แล้วพบสารไซยานาย
ใช่ซึ่งตำรวจบอกว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่า
คือตรวจสอบแล้วก็มาจากขวดที่เจอที่บ้านของแอมนั่นแหละ
ที่สำคัญก็คือวันที่ไปในวันนั้นไปองค์พระปฐมเจดีเนี่ย

ท่านผู้ชมครับหลังการเสียชีวิตของสารวัตรปู
ทรัพย์สินศูนย์หายนะฮะเงินสดหนึ่งหมื่นบาท
เงินจากบัญชีธนาคารถูกถอนออกไป หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ซึ่งตอนนี้ครอบครัวบอกว่าไม่รู้ว่าเงินนั้นอยู่ไหน
อันนี้ไม่ใช่นะคุณนิตยานี่ไม่ใช่นะครับ
อันนี้คือสารวัตรปูนะฮะ
สารวัตรปูนะครับชื่อจริงคือพันธบตรีหญิงนิพาแสนจันท

วัยสามสิบแปดปีนะฮะ

เราได้คุยกับญาติของผู้ที่เสียชีวิตปริศนา
หลังจากเจอแอมแอมพาไปจำนำรถแค่วันเดียว

เราได้คุยกับคุณสิงห์นะฮะเป็นหัวหน้างานของ
นางสาวนิตยาแก้วบุภาวัยสามสิบหกปี

ถ้าดูจากไทม์ไลน์การเสียชีวิตเธอคือรายที่สองนะ

ตอนที่คุณนิตยาทำงานอยู่ที่ไซส์งานเมื่อช่วงสองปีที่แล้ว

แม้จะเป็นผู้หญิงนะฮะแต่ว่าคุมงานนะครับ
จำได้ว่าตอนนั้นนิดเนี่ยรู้จักกับแอมแล้ว
ช่วงนั้นแอมจะมาหาที่ไซส์งานบ่อย
แล้วช่วงนั้นนิดจะมีรถยนต์อยู่คันหนึ่งฮอนด้าซีวิกสีขาวรุ่นปี สองพันสิบ
ราคาประเมินก็แปดเก้าแสน
ทีนี้แอมเนี่ยก็เลยพานิด ไปจำนำรถแถวชนบุรี
จำนำเนี่ยแสนห้า
ระหว่างนั้นมีตำรวจไปทลายแก๊งจำนำรถเถื่อน
แอมก็เลยพานิดไปถ่ายรถคืนจากโรงพัก
เพราะว่ารถเนี่ยมันติดไปกับแก๊งจำนำรถเถื่อนด้วย
แล้วก็พานิดเอารถคันนั้นมาจำนำต่อใหม่

หลังจำนำรถ แอมก็พานิดไปดื่มสังสรรค์ที่ร้านอาหาร
ซึ่งขณะนั้นนิดเองยังวีดีโอคอลมาบอกเพื่อน

เดี๋ยวแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยพอเช้าวันต่อมา
ปรากฏว่า คุณนิตยาเสียชีวิตในหอพักในห้องน้ำนะฮะ
ลักษณะเลือดออกทวารทั้งเจ็ดอะ
เพิ่งไปดื่มสังสรรค์กับแอมเมื่อคืน
แล้วเช้ามาเจอเป็นศพในห้องน้ำในหอพักอะ ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยหัวหน้างานบอกมาเห็นศพ
เห็นสภาพศพของคุณนิดเนี่ย
ยังคิดว่าเออคิดสั้นฆ่าตัวตายอะไรยังไงหรือเปล่า
เนื่องจากเห็นยาลักษณะแคปซูลมันตกอยู่ในห้องน้ำ

เนื่องจากปกติแล้วนิดเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมาก

ว่าตอนที่นิดกลับมาที่ห้องกลางดึก

เป็นคนเอาข้าวมาให้ที่ห้องด้วยนะ

หลังจากที่ได้เงินมาวันนั้น
มีคนพบเห็นแอมไปนั่งคุยกับคนตายที่หน้าหอพัก อืม
อาจจะไปคุยกันเรื่องแบ่งเงินหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า

กลับมาวันรุ่งขึ้น

แล้วตายเนี่ยคือเลือดออกทั้งเจ็ดทวาร

คือเขาเรียกว่าธาตุไฟแตก
อดีตสามีของคุณนิตยานะครับ
เราได้คุยด้วยนะฮะชื่อคุณภูมินะครับ
บอกให้เราฟังนะครับบอกว่าหลังจากที่นิดเสียชีวิต

บอกว่ารู้ว่ารถของนิดเนี่ยจำนำอยู่ที่นครปฐม

ถ้าอยากจะถ่ายคืนก็ให้เอาเงินมาถ่ายคืน

นะสามีของคุณนิดก็เอาเงินไปถ่ายรถคืนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ซึ่งทางครอบครัวของคุณนิตยาตอนนั้นไม่มีใครติดใจนะฮะ
เนื่องจากแพทย์เองแจ้งว่าคุณนิดเสียชีวิตจากภาวะระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
แต่คุณภูมิบอกว่าในฐานะสามีตอนนั้นก็ติดใจสงสัยอยู่เหมือนกัน
เพราะก่อนภรรยาจะเสียชีวิตยังวีดีโอคอลคุยกันอยู่อย่างปกติ
หลังรู้ข่าวเรื่องแอม จากกรณีของคุณก้อย
ก็ได้แต่ภาวนาว่าถ้าแอมฆ่านิดจริงเนี่ย
แสดงว่าเขาเนี่ยจิตใจโหดเยี่ยมอมหิตมาก
ขอให้ไปชดใช้กรรมในคุกให้สะสม

เพราะเขาเป็นคนใจอมหิตมาก
ทำกับเพื่อนทำกับคนที่รู้จักแบบนิ่มได้ลงคอมากอะ
ทั้งที่เขาก็ยังเป็นปกติอยู่อะ
ที่คุยกันอะไรเงี้ย เขาก็ไม่น่าจะทำได้ลงคอขนาดนี้เลย

ตอนนั้นก็จะมีวงแชร์วงลาหลักแสนบาท คุณนิดเนี่ยเป็นคนเล่นแชร์อยู่แล้ว
ค่ะ ลูกพี่ลูกน้องที่บอกกับเราบอกว่ายังถามอยู่เลยถามนิดเลยว่า
เออแอมเนี่ยเขาคือใครเขาไว้ใจได้เหรอ
ไปลงแชร์กับเขามือละเป็นแสน นิดบอกแอมเป็นเมียตำรวจไว้ใจได้
นี่ไง แล้วระหว่างนั้นแอมกับนิด ก็จะมีการยืมเงินกัน
จนกระทั่งเย็นยี่สิบสองสิงหาคมปีหกสาม นิดโทรมาบอกเสียงเครียด
บอกเดี๋ยวจะไปกินเหล้ากับแอมหน่อยนะ แล้วขาดการติดต่อไปเลย
รู้ข่าวอีกทีก็คือเสียชีวิตแล้ว
แล้วหลังจากที่เราคุยว่าเขาไปกินเหล้าเนี่ยนานไหมที่ถึงจะทราบว่าเสียชีวิต

มีใครรู้จนอีกถึงวันหนึ่งค่ะ
น่าจะเพื่อนเขาไปหานี่แหละติดต่อไม่ได้

เสียชีวิตในห้องน้ำได้ยินจากเจ้าของหอพูดมานะ
ก็มีแค่คราบเลือด เต็มพื้นแหละเพราะว่าคนเสียชีวิตมันจะมีคราบเลือด
ไอ้นี่ทะลักออกมาอยู่แล้วครับเยอะเลยเยอะเยอะแล้วก็ครับเยอะเลย
อยู่ในห้องหอพักอพาร์ทเมนต์
ไม่เคยมางานศพเลย ไม่ติดต่ออะไรเลย
นอกจากติดต่อหาสามีเขาเรื่องจะพาไปถ่ายรถคืน ค่ะ
มันก็เลยเป็นเรื่องน่าแปลกใจสำหรับคนที่เขารู้จักกัน
ถามว่าด้วยเหตุอะไรทำไมคุณนิดถึงต้องไปจำนำรถ
วันนี้เราส่งพี่ตินะคะคุณกิติศักดิ์เนี่ยไปที่บ้านเกิดของคุณนิดที่จังหวัดศรีสะเกษ
ก็เจอแม่ของคุณนิดเนี่ยค่ะแล้วก็ลูกสาวคุณนิดด้วย
นี่แม่เอารูปหน้าศพมาให้ดูพร้อมกับใบมรณบัตรเลยนะ
ที่ระบุว่าคุณนิดเนี่ยเสียชีวิตเพราะระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจล้มเหลว
น้าสาวของคุณนิดเล่าบอกว่าหลานเนี่ยไปเป็นโฟร์แมนอยู่นครปฐม
ซึ่งระหว่างทำงานนี่ก็รู้มาว่าเออหลานมีปัญหาเรื่องการเงิน
เพราะว่าไปเป็นเท้าแชร์อยู่หลายวงเหมือนกัน

ร์กลายเป็นหลานที่เป็นเท้าก็เลยต้องรับผิดชอบหมดเลย
นี่แหละคือสาเหตุที่ทำไมต้องเอารถไปจำนำ

คุณนิดเนี่ยมีการโทรมาฝากฝังบอกเออฝากดูแลแม่กับลูกสาวหนูด้วยนะนะ

ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เขาติดใจก็คือ
ใบหน้าศพตอนที่ถูกบรรจุลงเนี่ยเขาเห็นเลยว่า
มันมีรอยช้ำสีม่วงคล้ายองุ่นเต็มใบหน้า
โดยเฉพาะฝั่งซ้ายร่างกายก็เป็นสีม่วง
ซึ่งเขารู้สึกว่ามันผิดปกติไปจากศพทั่วไปที่เคยเห็น

ก็รู้มาว่าฟอร์จูเนอร์สีขาวและมอเตอร์ไซค์ของคุณนิด
หายไปอย่างปริศนาค่ะ
แต่ฟอร์จูเนอร์สีสีขาวเป็นของน้า
เป็นของลูกสาวน้องสาวแม่แม่นิด

อ่าไม่นะโดนขโมยไป นิดไปแจ้ง
ความค่ะ ไปแจ้งความอยู่ว่ารถหาย ค่ะขณะ
ไปทำงานไซส์งานค่ะ คือนิดนิดเนี่ยเขามี
การเงินเพราะอะไรครับพี่ ก็เรื่องแชร์ ไม่รู้ว่าแชร์อะไรนะ แชร์อะไรครับ
แต่เท่าที่รู้ก็เรื่องแชร์แค่นั้นค่ะมอไซค์ด้วย

ใหม่มอไซค์เพิ่งออกใหม่ก็หาย

รถฟอร์จูเนอร์สีขาวกับมอเตอร์ไซค์ของคุณนิดหายไปอย่างปริศนา
นี่คือตั้งแต่ปีห้าสามใช่ไหมพี่อุ๋ย

รถหายไปจำได้ไหมคะว่าตอนที่แอมโดนจับที่ศูนย์ราชการขับรถอะไรคะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยบอกว่าป้ายทะเบียนปลอม

หลังจากนั้นตรวจไปเจอสายนายในรถ
และ ไปเจอป้ายทะเบียนอยู่ในถุงดำใช่ไหม

ถุงดำนั่นอยู่ในถุงที่หลักฐานของคุณแด้

เอ๊ะ มันเกี่ยวข้องกันไหม

แล้ววันที่พาคุณก้อยไปทำบุญนั่นก็รถอีกคันนะเป็นรถเก่งนะ

แล้วอยู่กับแวดวงพาคนนู้นคนนี้ไปจำนำรถบ่อยด้วย

แม่คุณนิดเนี่ย แม้เหตุการณ์จะผ่านมาหลายปีแล้วน้ำตาแม่ยังไหลอยู่เลยนะ
แม่บอกแม่ไม่เคยรู้จักแม่ไม่เคยเห็นคนชื่อแอมมาก่อน
รู้แค่ลูกแม่ไปทำงานที่นครปฐมแล้วลูกแม่ก็ตายอย่างปริศนา
แม่ก็เห็นไอ้จุดช้ำสีม่วงตามร่างกาย
แม่เนี่ยได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ว่าลูกแม่ถูกวางยาหรือเปล่า
เพราะลูกแม่แข็งแรงจะตายอยู่มาตายแบบนี้ได้ยังไง
จนกระทั่งแม่เห็นข่าวแอมวางยาคนเพื่อหวังเอาทรัพย์
แม่เชื่อสนิทใจเลยว่าแอมต้องเกี่ยวข้อง

แม่บอกว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ลูกสาวตายเนี่ย
แม่บอกลูกสาวมาหาแม่ด้วยการเคาะรถสามครั้ง
แม่ก็คิดว่าอาจจะเป็นความคิดถึงหรือเปล่า
ตอนนู้นนะที่แม่เชื่อว่าอาจจะเป็นลูกสาว
พอมาตอนนี้จากความคิดถึงแม่คิดว่า
สงสัยลูกมาร้องขอความเป็นธรรมหรือเปล่า

บ่อยากให้ไปเฮ็ดกับผู้อื่นอีกบาปกรรมนำจอง
กลกลกอันว่าจอดรถสองคันทั้งหน้าเฮือน เออมันมันมันสิดังจังซี่ลูกจังซี่ สามเทือแม่ อืม
นี่ก็เป็นผู้หูอยู่ว่าลูกนิดมาหาก็ดังสามเถื่อเนาะปกปกแม่กินข้าว
แม่คือที่หล่นที่ใต้
มีลูกสาวรักผู้เดียว

ถามถึงบุคคลอีกคนนึงมากเลย

โอ้โหวันนี้ผมผมพยายามโทรหาทั้งวัน
เราอยากคุยเหมือนกันนะเพราะว่านี่ยิ่งล่าสุดที่บิ๊กโจ๊กบอกว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มอีกเคสหนึ่งแล้วคือเคสของสารวัตรปูอะ

คือวันนี้เขาไม่รับสายโทรศัพท์เลยแทบไม่ให้ข้อมูลอะไรกับสื่อเลย
มีออกมาบ้างก็คือออกมาปฏิเสธว่าลูกความเขาไม่ได้มีอาการทางจิตประสาท
ใช่ไหมฮะแม้ว่าราชธรรมจะตรวจพบประวัติเคยมีประวัติอาการทางจิตประสาท

แต่ เมื่อวานนี้เนี่ยเหมือนกับเขาออกมายืนยันเรื่องของการปฏิเสธคดีใช่ไหม ค่ะ
และทนายคนนี้เนี่ยเป็นคดีในคดีของคุณก้อย
ซึ่งเขาบอกว่าคดีอื่นเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงต่อ

ถามพี่อุ๋ยเหมือนกันว่าแล้ววันนี้ที่เปิดปากเรามีการได้โทรหาทนายอะไรยังไง

ไม่รับเลยถ้าจะพูดอะไรเพิ่มเติมชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีนะฮะก็ยินดีนะครับ
ใช่ไหมคะอะไม่เป็นไรไม่เจอทนายไปเจอรือสีก่อนดีไหมคะ

อันนี้คือไม่ได้พาไปแบบว่างมงายเปลี่ยนคงเปลี่ยนข่าวหรืออะไรนะ
สมนี้มีความสำคัญยังไงคือแอมเนี่ยชอบดูดวงอ่า
แล้วคนที่ใกล้ชิดแอมที่เสียชีวิตเนี่ยหลายคนก็ชอบดูดวงเหมือนกัน
ชอบพาคนมาดูดวงที่อาสมของฤษีที่นี่
และสามคนในบรรดาคนที่แอมพามาค่ะอยู่ในวงแชร์มรณะและตายแล้วด้วย
พามาเสริมดวงดูดวงที่นี่สุดท้าย ไม่รู้ว่าเสริมอีท่าไหนเขาตายนะคะ
โอ้โห อะตำรวจลงเลยค่ะตำรวจสพเมืองนครปฐมนะคะ
ลงพื้นที่ที่อาสมตอนบ่ายสองโมง ผู้บัญชาการตำรวจภาคเจ็ด
เป็นคนสอบปากคำรือสีสองคนจากอาสมที่เชิญมาเนี่ยด้วยตัวเองเลยนะคะ
สองคนเขายืนยันบอกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีแอมสายนายอะไรเลย
แต่เขาจำได้ว่าหนึ่งในหนึ่งในคนที่เกี่ยวข้องกับแอมแล้วตายอะ ครับ
มาดูดวงที่อาสมจริงคนนั้นก็คือเจ๊น้อย
คุณน้อยผักอะ เจ๊น้อยอะ อ๋อเจ๊น้อยผัก ยังไง
คือเจ๊น้อยเคยมาที่อาสมส่วนอีกสองคนคือครูออสและผู้กองนุ้ย
แอมเคยพามาเพื่อดูดวงและรดน้ำมนต์ที่อาสมจริงจริงอืม
แต่ตอนนั้นฤษีบอกว่าเขาก็แค่ดูดวงให้แล้วก็รดน้ำมนต์ให้
ไม่ได้มีการเกี่ยวข้องในเรื่องคดีหรือว่าเรื่องอื่นเลย
ทีนี้พอสอบปากคำเสร็จเนี่ยนะคะ ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
พร้อมด้วยตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครก็นำตัวไปที่อาสม
เพื่อให้เปิดทำการตรวจค้นแล้วก็เก็บหลักฐานในอาสมร่างทรง
ซึ่งฤษีทั้งสองคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอะค่ะ
คือไล่ค้นกันไปตั้งแต่หน้าแท่นเสียนพ่อแก่เขาบอกว่าคือเวลาที่แอมมาเนี่ยนะ
เขาจะเอาพานดอกไม้ทูบเทียนมาเองแล้วจะให้ดูดวงเกี่ยวกับหน้าที่การงาน
แล้วก็การเงินเป็นหลักก็จะมีทำบุญใส่ตู้บ้างยี่สิบบาทสี่สิบบาท
ตำรวจไล่เปิดตู้เก็บของในอาสมทั้งหมดนะคะ เจอขวดพี่อุ๋ย
ขวดอะไรฮะ ขวดน้ำมนต์ เจอขวดน้ำมนต์หลายขวดในตู้นี่ค่ะ
เนี่ยขวดเนี่ยในถุงเนี่ย ใช่ซึ่งฤษีหนึ่งในนั้นที่เขาชื่ออาจารย์อ๊อกอะนะ น้ำมนต์นะ
อ่าเขาบอกว่าอ๋อเป็นน้ำมนต์ที่ได้มาจากวัดต่างต่าง
แล้วก็มาเก็บเอาไว้ทำพิธีปลุกเสก เขาว่าอย่างนั้น เหรอ ดื่มได้ใช่ไหม
ไม่รู้ดื่มแล้ววูบหรือเปล่า เนี่ยคือสิ่งที่ตำรวจเขาต้องมาเนี่ย ไม่รู้เลย
เขาต้องมาดูว่าพอมาดูดวงเสริมดวงที่นี่เนี่ย
นอกจากสิ่งที่แอมเขาอาจจะเอาให้กินให้ทานเนี่ยเออ
มาดื่มอะไรที่นี่แล้วมันไปวูบไปหมดสติไปชักเกร็งอะไรกันหรือเปล่า
ใช่ส่วนขวดเครื่องดื่มชูกำลังเมื่อกี้นี้ที่เห็นเนี่ยนะคะ
เป็นน้ำมันเลียงผาค่ะอาจารย์อ๊อกบอกเอาไว้นวดกระดูกนวดเส้น
อืม ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแหละค่ะ
เพราะต้องไปตรวจหาสิ่งแปลกปลอมข้างในนั้นด้วยว่า
มันเป็นน้ำมันเลี้ยงผาหรือมันเป็นน้ำมนต์ธรรมดาจริงหรือเปล่านะคะ
ครับเพื่อจะดูว่าเผื่อมันมีส่วนเชื่อมโยงอะไรได้บ้าง
พอตรวจค้นเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์อ๊อกก็ไม่ได้ให้สื่อสัมภาษณ์
แค่ว่าให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้วแล้วก็ไปโรงพักให้ปากคำเพิ่มเติมเลย
เราได้คุยกับภรรยาของอาจารย์อ๊อกนะคะบอกว่าแอมเนี่ยดูเป็นคนปกตินะเวลาเข้ามา
ก็จริงแล้วเนี่ยคืออาจารย์อ๊อกกับแอมไม่ได้รู้จักกันมาก่อนคือมาขอดูดวง
ทีนี้อาจารย์อ๊อกเนี่ยจริงรู้จักกับเจ๊น้อยเจ๊น้อยผักอะ อ่า
เพราะเมื่อก่อนอาจารย์อ๊อกแกขายข้าวแกงในตลาดมหาชัยไง
ก็ต้องไปซื้อผักที่ร้านเจ๊น้อยผักเป็นประจำก็เลยรู้จักกัน
ทีนี้จากพ่อค้าขายข้าวแกงอาจารย์อ๊อกแกผันตัวมาเป็นหมอดูดวงเป็นร่างทรง
น้อยผักแกเลยชอบมาดูดวงที่นี่บ่อยแล้วก็พาแอมมาที่สำนักด้วย
ซึ่งเจ๊น้อยผักอย่างที่เรารู้กันเนาะว่ารู้จักกับแอมผ่านวงเล่นแชร์นะคะ
หลังจากที่แอมได้รู้จักอาสมแห่งนี้แอมก็พาคนที่เล่นแชร์มาดูดวงที่นี่บ่อย
ซึ่งแน่นอนสามคนในบรรดาที่พามาก็ตายไปแล้ว
เจ๊น้อยครูออสผู้กองนุ้ย
อาจารย์อ๊อกบอกตกใจมากเหมือนกันนะ
แต่ขอยืนยันตรงนี้เลยว่าสำนักเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์และคดีต่าง
ไม่ได้สงสัยค่ะ เขาดูเป็นคนยังไง

ไม่ได้ผิดสังเกตเพราะว่าเราไม่ได้สนใจตรงนั้น
มาดูเหมือนว่าประสบปัญหาชีวิต การเงินติดขัด การงานติดขัด ปัญหาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยมา
ไม่เคยค่ะ จ้ะ ตกใจค่ะ ตกใจไหมเห็นข่าวอย่างนี้แล้ว รู้จักกันสักกี่ปีได้แล้วพี่ อ่าต้นปีที่แล้วอะค่ะพี่น้อยพามา
คุณผู้ชมครับ ตามกันต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกันคดีใหญ่จริงนะฮะเรื่องของแอมไซยาไนท์
คือต้องบอกว่าข้อมูลมันเพิ่มมาเรื่อย
แล้วคนก็เข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจ

ว่าเขาน่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์จากการเสียชีวิตของญาติของเขากับแอมเนี่ย
สิบสามศพค่ะนะฮะผู้ที่มาเป็นรายที่สิบสามนะครับ
คือสามีของคุณหนิงคุณหนิงชื่อนางสาวสาวิตรี
อายุสี่สิบปีนะครับอยู่ที่มุกดาหาร
เสียชีวิตเมื่อยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เมื่อสามปีก่อน ตอนนั้นได้ยาลดความอ้วนมาจากแอม
แอมส่งมาให้ค่ะกินเข้าไปแล้วก็เสียชีวิตเลยนะฮะ
สามีคุณหนิงวันนี้มาให้ข้อมูลกับตำรวจกองปราบรามนะครับ
คุณผู้ชมครับให้ข้อมูลอยู่นานเจ็ดชั่วโมงกว่านะครับ
หลังจากนั้นก็บอกกับทีมข่าวนะบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เริ่มแรกภรรยาเนี่ยรู้จักกับแอมในวงแชร์ ตั้งแต่ช่วงนู้นอะ
ปลายปีห้าเก้าแต่แชร์วงนั้นล่มแต่ก็ติดต่อกันเรื่อยมา
ความเชื่อมโยงที่น่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับแอมเท่าที่ทราบเนี่ย
คือเมื่อสิบตุลาคมปีหกสาม ภรรยาเอาเล่มทะเบียนรถไปจำนำ
เงินมาสองแสนกว่าบาท แล้วเอาเงินมาให้แอมยืม
แต่ตอนนั้นสามีคุณหนิงบอกไม่ได้ถามอะไรมาก
เพราะตัวสามีของคุณหนิงเองก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะฮะ
แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเป็นเวลาเดียวกับที่ภรรยาเพิ่งคลอดลูกด้วย
คลอดลูกคนที่สอง ตอนนั้นนั่นแหละ
คุณหนิงเนี่ยมักจะบ่นเรื่องอ้วนให้แอมฟัง
แอมก็บอกโอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซื้อยาที่ไหนกินนะ
เดี๋ยวส่งมาให้ยาลดความอ้วนเนี่ยจนกระทั่งยี่สิบสามพฤศจิกายนปีหกสามนะครับ
แอมส่งยาลดความอ้วนมาให้คุณหนิงกินแต่กินไม่ได้
เพราะพอส่งมาถึงเนี่ยที่มุกดาหารเนี่ยยามันเยิ้มหมดอะ
คุณหนิงก็เลยแชทไปหาแอมบอกอุ้ยยากินไม่ได้นะมันเยอะหมดเลยมันเสียหมดแล้ว
ก็ใช้วิธีโทรกลับมาบอกบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งให้ใหม่
พฤศจิกายนหกสามวันนั้นนั่นแหละแอมส่งยามาให้คุณหนิงอีกรอบนึง
สามีคุณหนิงบอกว่าภรรยาได้ยาวันนั้นกินวันนั้นเลย
โดยสามีคุณหนิงเนี่ยแหละ ได้วีดีโอคอลคุยกับภรรยาด้วย
ภรรยาบอกโอ้วันนี้เหนื่อยเหลือเกินขอไปอาบน้ำก่อนนะ
ตอนที่เข้าไปอาบน้ำหายไปนานผิดปกติคุณอรัชพร
สามีคุณหนิงก็เลยวีดีโอคอลไปหาภรรยาอีกรอบนึง
รับสาย แล้วก็บอกว่าแม่ร้องไห้เรียกหาพ่ออยู่ แล้วลูกก็แพลนกล้อง
วีดีโอคอลไปให้เห็นแม่ซึ่งเป็นลมอยู่ข้างเตียงนอน
สามีคุณหนิงก็เลยรีบโทรบอกเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ให้มาช่วยดู
แล้วเขาก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน ตัวสามีคุณหนิงก็รีบนั่งรถทัวร์จากกรุงเทพ
กลับมามุกดาหารแต่ไม่ทันครับคุณหนิงเสียชีวิตแล้ว
ศพของคุณหนิง สามีบอกว่าสภาพศพคือน้ำลายฟูมปากนะครับ
มือกับปากดำเขียวคล้ำที่เห็นเพราะเป็นคนอาบน้ำศพให้กับภรรยาเอง
แต่ตอนนั้นยอมรับว่าไม่ได้ส่งผ่าชนะสูตรส่วนสาเหตุการตาย
แพทย์ระบุว่าโพแทสเซียมในเลือดปริมาณสูง สามีคุณหนิงบอกว่าหลังจากภรรยาเสียชีวิตไป ค่ะ
ได้เข้าไปดูในห้องนอนบนหัวเตียงมียาแคปซูลอยู่หลายชนิด
ส่วนยาลดน้ำหนักลดความอ้วนที่แอมส่งมาให้เนี่ยอยู่ในตลับพลาสติก
คล้ายกับตลับลิปมันแต่ยาบางส่วนมันละลายไปบ้างแล้ว
แต่ตอนนั้นทุกอย่างมันยังเป็นเพียงแค่ข้อสงสัยนะฮะมันเหมือนกับมันสับสนมันวุ่นวายมันหมด
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมาก จนกระทั่งเวลาผ่านมาแล้วมาเห็นข่าวตอนนี้นี่แหละ ค่ะ
ตำรวจตรวจสอบด้วยเผื่อจะตรวจดูย้อนหลังได้
เกี่ยวกับเส้นทางการเงินต่างว่ามีเงินของคุณหนิงเนี่ย

ส่งยาลดน้ำหนักมาให้ พอดี พอดีว่าไปเล่าให้เขาฟังว่า
อยากจะลดความอ้วนมีการชวนเล่นแชร์ชวนปล่อยเงินกู้
มีลักษณะของการ ส่งยามาให้ ในในตอนนั้นเป็นบอกว่าเป็นยาลดน้ำหนัก
แล้วก็ ใส่กระต่ายคล้ายกันสุขภาพแข็งแรงดี
ไม่มีอาการป่วยหรือว่าอะไร แต่พอตกเย็นปุ๊บเขาก็ เสียชีวิตด้วยอาการ เป็นลมหมดสติ
ก็เป็นคำถามในใจอยู่เหมือนกันว่าใช่ไหม
คุณหนิงรู้จักกับแอมผ่านวงแชร์นะ

มีบอกแม้แชร์วงนั้นจะล่ม มีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ
เพื่อนของคุณหนิงชื่อคุณจอยมาให้ข้อมูลกับตำรวจวันนี้ด้วยนะครับ

วงแชร์ที่ล่มคุณจอยบอกว่าหลังจากวงแชร์ล่ม แอมเคยมาขอยืมเงินเธอบ่อยนะฮะ
แต่ยืมหลักพันนะครับยืมแล้วคืนไม่ได้ติดค้าง
แต่ล่าสุดเนี่ยแอมยืมเนี่ยหลักหมื่นนะยืมเงินสี่หมื่น
ผ่อนจ่ายให้เดือนละสี่พันสามตอนนี้ยังเหลือยอดคงค้างประมาณสองหมื่น

จนกระทั่งสิบสี่เมษายนที่ผ่านมาหลังจากคุณก้อยเสียชีวิต
แอมเนี่ยยังโทรมาหานะส่งข้อความมาหา ถามว่าโทรมาหาส่งข้อความมาหา
ทำไมตอนนั้นเขายังไม่รู้ข่าวเรื่องคุณก้อยกัน

โทรมาหาส่งข้อความมาหาเพื่อถามขั้นตอนการติดตามหาคนหายของตำรวจ
แอมเนี่ยนี่ฮะคุณจอยบอกถามมาว่าพี่จอยพี่จอย หลังจากที่เพื่อนพี่จอยหายตัวเนี่ย
ตำรวจเขาหาตัวเจอหรือยัง แล้วก็ถามเรื่องอื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้
ซึ่งข้อความทั้งหมดเนี่ยคุณจอยบอกได้ส่งให้ตำรวจดูหมด
เป็นลูกแชร์ในวงเดียวกันแล้วพอดีแชร์แชร์เกิดการโกงอย่างนี้ค่ะ
เลยนัดกันมาเจอก็แบบรู้จักพูดคุยกัน

ประมาณเท่าไหร่ เอ่อ
เป็นการยืมบ่อยแล้วก็ได้ได้ยอดแบบคืนมา
ก็ทีละตั้งแต่สองสามพันถึงถึง
ห้าหกหมื่น แอมเคยมีพยายามให้เราไปสวดมนต์ไหว้พระ อะไร อ๋อ
ตลอดค่ะชวน พี่ไปทำบุญที่นู่นที่นั่นมาดีนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีการไปค่ะแต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่ไปไม่ไม่เคยไปคนเดียวค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้มีญาติผู้สงสัยผู้ตายที่เขาสงสัย
เกี่ยวกับเรื่องของแอมเนี่ยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นศพที่สิบสาม

แจ้งความได้แล้วสองก็คือคุณก้อยกับสารวัตรปู

ต้องติดตามจริงนะเรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้ว
จะลงเอยที่ไหนและสองสรุปมีกี่ศพกันแน่
คือจะเอาคดีอาจจะดำเนินคดีได้มากน้อยขนาดไหน
คดีอื่นที่ผ่านไปแล้วเนี่ยแล้วเผาศพไปแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย
หลังจบไทยรัฐนิวโชว์ท่านฟังเปิดปากกับภาคภูมิเพิ่มเติม